สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด

ต้องรอแป๊บนึงตอนนี้บรรยากาศการจราจรทั้งหมดเป็นวิภา
ดินเนี่ยโล่งแต่ทางมาทางด้านวิภาวดีขาเข้าค่อนข้างจะติดห้าแยกลาดพร้าวทั้งหมด
เพราะมีการชุมนุมกันเกิดขึ้นนะฮะ ใช่ค่ะ
สรุปสิบเจ็ดมิถุนายนคือวันนี้มีการประชุมสอบคอ
เป็นครั้งแรกที่คุณชัดชาติแล้วก็นายกนายกจับมือกัน
ว่าโอเคละพร้อมให้ความร่วมมือกับทางกรุงเทพมหานครกรุงเทพมหานคร
พร้อมรับนโยบายรัฐบาลและที่สำคัญวันนี้เราได้เห็นหน้าเห็นตา
นายกเมืองพัทยาด้วยนายกคนใหม่นายกเบียร์
ก็มาของคุณชาติชาติวันนี้จะมีนายกสองคน

ทำไมเขาต้องเรียกว่านายกเมืองพัทยาวะ
แล้วทำไมเขาไม่เรียกว่านายกเมืองกรุงเทพ
ไม่เพราะว่าพัทยามันไม่ได้เป็นจังหวัดไง
พัทยามันอยู่ในชนบุรีแต่มันเป็นเมืองพัทยา

เขาเรียกว่านายกเมืองพัทยาใช่ไหม ใช่

สรุปออกมาไม่รู้ว่าเป็นข่าวดี

แต่ที่แน่คือมติออกมาแล้วนะคะว่าหนึ่งกรกฎาคมนี้
หน้ากากได้ตามความสมัครใจ

เงื่อนไขในการถอดแมสหรือว่าถอดหน้ากากอนามัยนะคะ
คือถ้าอยู่สถานที่อัลดอร์หรือว่านอกอาคารถอดได้

ไม่ใช่ว่าไปคอนเสิร์ต สองพัน คนยืนติดกันแน่นเลยแล้วถอดหน้ากาก

แล้วก็จะต้องสามารถเว้นระยะห่างได้ด้วย
หรือถ้าใครยังอยากใส่อยู่ก็ใส่ได้นะไม่เป็นไร
ส่วนในอาคารถ้าคุณอยู่ในอาคารนั้นคนเดียว
อยู่คนเดียวนะไม่เหมือนอยู่ในห้องคนเดียวไงพี่พี่พี่มด คนเดียวมันจะเป็นไปได้ยังไงอะ อ๋อถอดอยู่แล้วใครจะใส่
อย่างนั้นก็ไม่ต้องประกาศไหมอยู่คนเดียวแล้วใครจะใส่
เผื่อใครถามเผื่อสงสัยว่าเอ๊ะเดี๋ยวเขาทำตามอย่างเคร่งครัด
อยู่คนเดียวถอดได้อยู่แบบหลายคนก็ใส่ไว้ก่อน
แต่ถ้าต้องมีกิจกรรมที่จะต้องทำแล้วจำเป็นต้องถอดหน้ากาก
ฉันกินข้าวก็ถอดได้ ออกกำลังกายถอดได้แล้วนะคะถอดได้
ก่อนหน้านี้ถ้าเราไปออกกำลังกายเขายังให้ใส่อันนี้เขาให้ถอดได้แล้วค่ะ
แล้วก็พวกศิลปะการแสดงที่ต้องใช้แบบสีหน้าท่าทางอะไรอย่างนี้
ถอดได้แต่หลังจากเสร็จสิ้นแล้วปุ๊บให้ใส่กลับทันที
ก็เหมือนกับทีวีของเราตอนนี้ก็คือต้องเอาจริงนะ ควรจะถอดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วด้วย
เพราะว่ามันถึงเป็นศิลปะการแสดง

มันก็ต้องเห็นนะแม่เนาะ สำหรับการถ่ายทำละครภาพยนตร์อะไรอย่างนี้

แต่เขาก็บอกว่าให้ทำอย่างระมัดระวังแล้วก็เคร่งครัด
แล้วก็วันนี้มติสบคที่ออกมาอีกเนี่ยนะคะเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดตอนนี้ถือว่าเป็นพื้นที่สีเขียวแล้วนะคะ
ไม่มีสีแดงไม่มีสีเหลืองไม่มีสีส้มคือตอนนี้เขียวทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ก็ถูกต้อง เพราะอะไรรู้ไหม เมื่อก่อนหกเราต้องเสียค่าประกันด้วยหกร้อย ห้าสิบ บาท คือ ตอนนี้ที่เขาถามเมื่อวาน อ่า คนที่เข้าเดินทางเข้ามาไม่ต้องกรอกแล้ว ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ
เราเพิ่งอ่านเกี่ยวกับเงินเงินเฟ้อที่ประเทศลาวอะน้องพี่ก็ได้มีโอกาสไปดูหน้าด่านตามขมงเขมรพี่ก็ชอบไปถามว่าเป็นยังไง
ไม่แค่หน้าด่านหรอคะแม่หรือว่าเข้าไปในเมือง ก็เพื่อนฉันก็ทำธุรกิจอยู่นั่นเยอะอะนึกออกปะ
เขาบอกว่าใช่ทำไมคนตอนนี้เอาง่ายแค่คนมาเติมน้ำมันอย่างเดียวเนื่องจากประเทศเราไม่มีน้ำมันเหลือเลย ใช่ใช่
ประเทศลาวนะแปดโมงเช้าเปิดประตูเติมน้ำมันอะแปดโมงห้านาทีหมดแล้ว หมดเลยหมดทั้งทั้งประเทศเลย
หมายความว่ารายการโทรทัศน์พิธีกรถอดหน้ากากได้หมายว่าตอนนี้เราก็ถอดได้
แต่ทีมงานต้องใส่ไงคะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่แค่ในสตูกันแค่สาม

ทีมงานเราใส่หมดทุกคนเนี่ยช่างพงช่างภาพอะไรเขาก็ใส่หมด
มีแค่เราสามคนที่ถอดนะคะแล้วก็เรื่องของที่เที่ยว
ขยายเวลาให้แล้วนะคะปิดตีสองแล้วก็ปลดล็อกการขายแอลกอฮอล์ในโรงแรม
คือตอนแรกเนี่ยโรงแรมเขาห้ามขายบ่ายสองถึงห้าโมงแต่ตอนนี้ปลดล็อกแล้วก็คือขายได้นะคะ
แล้วก็ยกเลิกการคัดกรองอุณหภูมิในอาคาร
ปกติเวลาจะเข้าตึกที่ไหนก็ตามจะต้องมีการสแกนอุณหภูมิใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าก็ยกเลิกแต่ว่าอันนี้ไม่ได้บังคับถ้าใครยังอยากจะตรวจอยู่ก็ไม่เป็นไร
แต่เขาจะเน้นว่าในพื้นที่เสี่ยงพื้นที่ที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยง
มีคลัสเตอร์หรืออะไรแบบนี้ค่ะก็จะให้มีตรวจอยู่
อันนี้ก็ไม่ต้องตรวจแล้วก็ได้ อันนี้ก็เป็นมติที่ออกมาของสบคนะคะ
สรุปสั้นว่าก็ปลดล็อกออกมาค่อนข้างเยอะแล้ว
มีผลทั้งหมดทั้งมวลที่มินพูดมาเนี่ยคือหนึ่งกรกฎาคมนะคะ
ส่วนทางด้านของผู้ติดเชื้อวันนี้เป็นยังไง
วันนี้หมอมนูนะคะออกมาพูดว่าจริงแล้วผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ย
คือทุกวันนี้ยอดที่เราเห็นมันไม่ใช่ยอดรายวันแล้ว
มันเป็นยอดแบบเฉลี่ยเจ็ดวันเฉลี่ยหนึ่งสัปดาห์
แต่หมอมนต์บอกว่าระยะหลังเนี่ยผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอีกแล้วนะคะ
มันเพิ่มสูงเอาง่ายไม่ต้องตัวฉันเองอะ

เพราะว่าหลายคนอะแค่วันนั้นอะฉันมานั่งคิดอะ
พวกที่เพื่อนทีมงานฉันติดรวมอะ

แล้วก็แจ้งมาว่าแบบอะไปติดมาจากตรงนั้นตรงนี้แต่ก็คือเหมือนก็ไม่ไม่มีใครแจ้งเข้าระบบ
ถ้าฉันไม่ได้มีรายการทุกวันฉันก็ไม่แจ้งหรอกถูกไหมล่ะส่วนใหญ่ใครจะมา
ต้องประกาศแล้วอะแต่ตอนนี้คือถ้า
สมมุติป่วยปุ๊บตอนแรกคิดว่าป่วยแล้วออกไปทำงานได้แล้วแต่คนนะ ค่ะ ถ้าสมมติป่วยอะมิ้นมันจะมีอยู่วันสองวันที่มันจะทรุด อ่า

คนติดโควิดที่บอกฝืนออกไปทำงานเถอะ

ใช่แต่พี่ไม่มีไข้
แต่ซุดแบบว่าป๊อกไปเลยแบบนอนยี่สิบสี่ชั่วโมงนอนยี่สิบชั่วโมง
จริงนอนหลับยี่สิบชั่วโมงอยู่สามวันอะ
คือมันไม่ได้มีไข้แต่แบบว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเขาเป็นปุ๊บเขารักษาตัวอยู่ที่บ้าน

เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ยอดเหมือนจะลดลงเรื่อยแต่ตอนนี้ยอดสูงขึ้นอีกแล้ว
เขาบอกว่ามีคลัสเตอร์นักเรียนเยอะขึ้นเหมือนกัน

ใช่ค่ะหมอมนุนบอกว่าจริงแล้วเราอาจจะเจอการระบาดระลอกใหม่อีก
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเป็นระลอกเล็กๆนะคะไม่ได้เป็นระลอกใหญ่มาก
เพราะว่าตอนนี้วัคซีนเราก็มีเพียงพอคนฉีดวัคซีนกันก็เยอะมากแล้ว
แต่หมอมนุนออกมาเตือนบอกว่าถ้าใครยังไม่ได้ฉีดกระตุ้นเข็มสาม
อย่างน้อยที่สุดคนไทยทั้งประเทศควรจะต้องมีการกระตุ้นเข็มสามแล้ว
ต้องมีนะคะอย่างน้อยที่สุดคุณควรจะต้องฉีดสามเข็ม
แต่ถ้าคุณเป็นกลุ่มหกศูนย์แปดคือมีอายุหกสิบปีขึ้นไป
มี กลุ่ม โรคร้ายแรงโรคประจำ ตัวเจ็ดโรคแล้วก็เป็นผู้หญิงตั้งท้องโรคประจำ ตัว ร้ายแรง
คุณต้องฉีดกระตุ้นเข็มสี่
แต่คนที่ติดแล้วคุณก็เว้นไปสักหกเดือนถูกต้องไหมฮะแล้วค่อยไปกระตุ้น
จริงเขาบอกสามเดือนก็ได้แล้วค่ะหมอมนุบอกสามเดือนก็ได้

แต่ว่าเข็มสมมุติถ้าคุณอยากกระตุ้นเข็มสี่แน่นะคะอันนี้แล้วแต่ไม่ไม่บังคับอยากฉีดก็ฉีดได้
เท่ากับว่าอีกสองอาทิตย์คุณแม่เนาะหนึ่งกรกฎาเนาะประมาณนั้น
โดยประมาณ อาทิตย์อ่าอีกสองอาทิตย์ใช่ค่ะ

ที่เรียกว่าผ่อนคลายมากขึ้นไปเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกันใช้คำนี้ดีกว่า
เพราะว่าในอาคารเราก็ยังต้องใส่หน้ากากอนามัยกันอยู่
แต่ข้างนอกถอดได้แล้ว เอาดอร์เนี่ยถอดได้แล้ว

เอาจริงโควิดมันไม่ได้หายไปไหนนะฮะขอเย็น
เน้นอีกครั้งนึงว่ามันยังอยู่
แล้วมันก็ยังอยู่แล้วแบบว่าไม่รู้ว่าตอนนี้มันระบาดแค่ไหนด้วย
เขาบอก แต่ถ้าสมมุติเราดูจากคนรอบตัวเราอะ
คนรอบตัวเรามันก็ติดเพิ่มขึ้นนะ

ไปดูซะหน่อยภาพประวัติศาสตร์
คือที่คนก็บอกว่าเอาล่ะไปดูซิว่านายกเนี่ยจะเจอ
จะทำยังไงเมื่อเจอนายกเมือง พัทยา หนึ่งแล้วตอนแรกคิดว่าอู้จะ
แอบเพ่งขึมหรือเปล่าตอนนี้ดูอารมณ์ดีคุณแม่
เขาบอกพี่น้องกันทั้งนั้นพี่น้องกันทั้งนั้น
วันนี้มีโอกาสเราได้เห็นคุณปรเมฆนะฮะ
หรือนายกเบียร์นายกเบียร์นี่คือเป็นนายกเมืองพัทยา
แล้วก็คุณชัชชาติสิทธิพันธ์วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เขาเชิญพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
วิรากูลนะฮะรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็นายกได้หันไปบอกนาย
ชาติว่าเห็นไหมสื่อเยอะเป็นพิเศษเลยคุณชาติชาติกล่าวต่อครับ
ครับเพราะเป็นเรื่องสำคัญอ่าเนอะพลเอกประดูกก็เปิดเผยว่า
ถือว่าเป็นวาระหนึ่งที่เป็นการประชุมสอบคอชุดใหญ่
เพื่ออนุญาตปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์ต่างซึ่งเราพยายามปรับ
แก้ไขเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนี่นะฮะ ที่จริงแล้วคุณชัชชาติเมื่อก่อนเขาเข้า
ธรรมเนียบเป็นประจำอยู่แล้วเมื่อแปดปีที่แล้ว เมื่อก่อนก็

ถ้าสมมุติจะห่างเหินจากธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ย

ที่คุณชาติชาติเขาไม่ได้มีโอกาสเข้าธรรมนงธรรมเนียบอะไรเลย
ก็มีโอกาสกลับไปทำงานปกติของเขา
แต่วันนี้ได้กลับมาในบทบาทการเมือง
เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้มีโอกาสเจอกับนักการเมืองเท่าไหร่

เพราะว่าก็รู้จักมักจีกัน
เพราะเขาก็เคยเป็นรัฐมนตรีมาก่อน นะแล้วก็จะได้รับความสนใจเป็นพิเศษเลย ค่ะ

ครับท่าน เออ เรื่องสำคัญครับท่าน เรื่องสำคัญ
ก็วันนี้เรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ
ตลอดจนประชาชนที่รับฟังรับชมอยู่ทางบ้านนะครับ
วันนี้ก็เป็นวาระอีกวาระหนึ่งที่ นะฮะวันนี้นายกอารมณ์ดี

แต่วันนี้อากาศบรรยากาศดูมันร้อนนะแม่

ท่านนายกก็เป็นไกด์นำชมเลยคุณแม่

ประชุมสอบคอนายกก็ประชุมด้วย

ฝ่ายประชาสัมพันธ์จะเป็นผู้ชี้แจงเองเมื่อถามถึงการทำงาน
ว่าอ้าวคุณชัชชาติจะทำงานร่วมกับนายกได้หรือเปล่านายกปฏิเสธที่จะตอบคำถาม
โบกมือเชิญทั้งสองคนเนี่ยแม่มาเดี๋ยวพาไปเยี่ยมตึกไทยคู่ฟ้า
อืมไปชมซะหน่อยตึกไทยคู่ฟ้าตึกพักดีบดินช่วงหนึ่งพลเอกประยุทธ์นะฮะ
เผยกับนายชาติชาติว่าเราก็พี่น้องกันทั้งนั้นแหละ เคยเจอกันมาตั้งหลายงานแล้ว
นะอย่างเช่นตอนน้ำท่วมก็เคยเจอเพราะตอนน้ำท่วมนายกประยุทธ์เป็นพบทบ.
ถูกต้องไหมค่ะคุณชัดชาติเป็นรัฐมนตรีคมนาคมค่ะตอนนั้นตอนสมัยคุณยิ่งรัก
คุณยิ่งรักกับนายกตู่เขาก็ทำงานด้วยกันบ่อยนะ ใช่ไหมตอนเวลาเราจะเห็นภาพนายกนายกปูกับ ค่ะ
นายกตู่อยู่ด้วยกันบ่อยตอนรัฐบาลของคุณยิ่งรักคุณชาติชาติเขาก็อยู่ด้วย
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รู้จักกันทั้งนั้นนายกตู่ก็เลยแม่
เราเนี่ยก็เป็นพี่น้องกันทั้งนั้นแหละเจอกันตั้งหลายงานแล้วน้ำท่วมเราก็เคยเจอกัน
นั่นนะไปช่วยกันแก้ปัญหาคุณชาติชาติบอกดีใจครับ
ได้เจอคนเก่าเก่าที่คุ้นเคยแปดปีมีอะไรเปลี่ยนไปเยอะนะครับเนี่ย
ซึ่งตนก็ได้ชี้แจงสาเหตุที่ไม่ได้ร่วมงานที่ท่าเรือสาธรณ์เพราะไม่ได้รับแจ้งจริง
และในอนาคตหากต้องการให้ไปร่วมงานตนก็พร้อมจะไปและพร้อมจะไปต้อนรับนายกนี่แหละ
เมื่อพูดคุยถึงปัญหาต่างก็เป็นเรื่องที่ดีที่ได้ลงพื้นที่ร่วมกัน
อืมก็ชี้แจงความเข้าใจคลาดเคลื่อนจากที่เหตุการณ์ท่าเรือ
ก็เหมือนแบบว่าเออตอนนั้นนายกเขาแอบน้อยใจนิดนึงจะมากกว่าไม่มากก็ไม่มา
ไม่คือเอาจริงอะนายกเขาก็พูดบอกว่าแบบก็แล้วแล้วแต่เขาแบบมันทำไมเราจะต้องไป
คือจริงนายกก็แอบบ่นสื่อเหมือนกันว่าสื่อทำไมจะต้องไปให้ความสนใจเรื่องว่ามาไม่มา

ชาติเนี่ยเหมือนแบบว่า
เหมือนภาพวันนี้คุณแม่เนาะแบบหลายท่านหลายเห็นก็คือดูแบบ
ปรองดองดูชื่นมื้นแต่ในสภาที่เขาโอ้โหแซ่บแซ่บเนอะ
เดี๋ยวอภิปรายเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังว่า

ปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลครั้งนี้น่าจับตามองนะ
เพราะว่าแค่เปิดฉากมาถ้าสมมุติตัวอย่างไตเติลมาเนี่ย
มันก็เปิดฉากอย่างเล้าใจและทีเซอร์มาปล่อยขนาดนี้

เดี๋ยวมาบอกเดี๋ยวมาบอก เดี๋ยวมาบอก เออ
โอเคค่ะไปเคารพทงชาติกันก่อนค่ะ
สวัสดีคุณกัญชัย พี่หนุ่มค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ รถติดรถติดอ่าฮะแต่ว่าก็โอเคพอพอหลุดมาก็ก็ก็ก็มาได้ รถติดเหรอครับพี่
อะไรเงี้ยฮะอืมอ้าวโอเค อะไรนะ เป็น ไง นุ่มนวลไหม เหนื่อยไง เห็น หน้ากากก่อน เป็นไร วันนี้ มาแบบนุ่มนวลอะ มาแบบนุ่มนวลอ๋อเหนื่อยนึก ว่านึกว่าพี่หนุ่มจะถอดเมื่อกี้เห็นถอดอยู่พักหนึ่งแล้ว ลืมเหรอคะแต่สบคให้ถอดแล้วนะพี่หนุ่ม เอาพ่อพ่อพ่อถอดเถอะเป็นคนบอกอยากเห็น หน้า พ่อรอลืมไป ลืมไปอยู่ใกล้กับมดดำต้องถอด อีบ้า ใช่
แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าใครจะใส่ก็ได้หรือแล้วแต่เหตุการณ์เนอะ อะไรนะ แอลกอฮอล์วันนี้เอามาหรือยังคะ แอล

ของในหวังนะฮะหรือว่าในสันตินะครับ

สังหารโหดสามีภรรยาก็คือมาร์คกับมี่ที่ไต้หวัน
ซึ่งตัวมี่เองเนี่ยก็ตั้งคันนะฮะแล้วก็มีลูกในท้องในสองคนด้วยกัน ค่ะ
คือเสียชีวิตหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะอำพลางศพโดยการที่เอาศพเนี่ยใส่ไว้ในท้ายรถบีเอ็ม
แล้วไปจอดทิ้งเอาไว้นะครับที่สถานีรถไฟความเร็วสูง
ที่เถาหยวนนะฮะที่ไทเปโทษนะที่ที่ไต้หวัน เนี่ยนะครับคือ

นะครับทางฝั่งของในหวังเนี่ยก็หนีกลับมาที่เมืองไทย
พอหลังจากกบดานเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏตำรวจเองก็พยายามตามหาตัวกันนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยนะครับทางฝั่งในหวังเองเนี่ยประสานขอเข้ามอบตัวนะฮะ

ไปฆาตกรรมสองสามีภรรยารวมถึงลูกแฝดในท้อง
ทั้งหมดแล้วก็สี่รายนะครับที่ประเทศไต้หวัน

หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะนายสุชาติอายุหกสิบสามปีนะครับ
เป็นพ่อของนายสันติก็ติดต่อนะครับ

โดยมีพลตรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขครับ
ผบตรเนี่ยเดินทางมาร่วมสอบปากคำด้วยนะครับ
ล่าสุดนะฮะนายสุชาติเปิดเผยบอกว่า
ตนเองเนี่ยต้องขอโทษต่อครอบครัวของผู้ตายด้วย
ในฐานะที่เป็นพ่อของผู้เสียหายผู้ต้องหา
ส่วนเรื่องคดีเนี่ยก็ว่าไปตามผิดถูกเพราะตนเองเนี่ยอยู่ที่ไทยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร
แต่ในฐานะคนเป็นพ่อเมื่อลูกทำผิดก็ต้องพาลูกเข้ามอบตัว
เนื่องจากไม่อยากให้คนในครอบครัวต้องมาเดือดร้อน
แล้วก็ประเด็นที่บอกว่าครอบครัวของเรานั้นเป็นผู้มีอิทธิพลเนี่ยยืนยันนะว่าไม่เป็นความจริงนะ
นี่คือผู้เสียชีวิตคือพจนีนี่คือมี่ประเสริฐนี่คือมาร์คนะฮะ
ส่วนขวามือเมื่อกี้นี้ก็คือในหวังหรือว่าสันตินะครับ
คือเรื่องนี้ นะฮะตัวในหวังเองเนี่ยหลังจากที่มีการ มอบตัวและตำรวจเองก็ล็อกตัวเรียบร้อยเนี่ยนะครับ
ในหวังเองก็ให้การภาคเศษนะฮะบอกตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ลงมือทำนะฮะ
แต่บอกว่าแค่ล่อไป แค่ล่อไปให้ถูกสังหาร

ตัวเองไม่ได้ฆ่า แต่คนอื่นฆ่า เขาว่าอย่างนั้น

เขาบอกเขามีส่วนรู้เห็นแต่ไม่ได้ลงมือ

ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางตำรวจเองเนี่ยก็ยังไม่เชื่อนะฮะ
ก็กำลังสอบสวนกันอยู่นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ซึ่งมันก็ไปพ้องกับไอ้ทางฝั่งของพ่อของในหวังนะฮะ
ก็เคยพูดเหมือนกันบอกว่าไม่เชื่อว่าลูกชายเนี่ยจะลงมือคนเดียว
ในมุมของพี่ชายชื่อว่ายิ่งยศพี่ชายของทางฝั่งมี่
ผู้ตายเนี่ยนะก็บอกเหมือนกันบอกว่าพี่ชายบอกว่าก็ไม่เชื่อเหมือนกัน
ว่าจะลงมือคนเดียวแต่เชื่อว่าในหวังเองเนี่ยลงมือด้วยนะฮะ
ลงมือด้วยพร้อมๆกับคนอื่นๆหรือเปล่า
เพราะเขาตั้งข้อสงสัยว่าจริงแล้วเนี่ยน้องสาวเขาก็รูปร่างใหญ่
แล้วก็ตั้งคันอยู่ในท้องอีกสองคนด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
การฆาตกรรมเนี่ยแล้วจะเอาศพสองศพเนี่ยแบกขึ้นรถบีเอ็มไป
คนเดียวได้ยังไง คนเดียวเขาบอกมันน่าจะลำบาก เนี่ยนะฮะแล้ว อืม
ที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเกิดว่าคเนกันดีๆ ไปกันสองคน
สมมุติทุบหัวคนแรกและอีกคนนึงทำอะไรอยู่
ถ้าทุบผัวเมียผัวจะไม่ช่วยเลยเหรอ
หรือถ้าพูดผัวผัวเมียจะไปช่วยเขาต้องช่วยกันถูกไหม
แต่การที่ลงมือสังหารสองคนโดยการที่ทุบหัวเนี่ย ลงมือคนเดียวได้ยังไง
เขาก็เลยมองว่าอาจจะมีคนอื่นหรือเปล่า
ซึ่งในหวังเองก็บอกว่าตัวเองเนี่ยแค่ล่อไป
แต่คนที่ทำมาเป็นใครอันนี้ยังไม่ได้เปิดเผย
เดี๋ยวต้องรอดูนะฮะตำรวจน่าจะรีดแล้วว่ายังไง นะครับอืม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ภาพมันเห็นแต่ในหวังเนี่ยขับรถไป
แล้วรถก็เป็นรถในหวังด้วยอืมเนี่ยฮะอืมเบื้องต้น
ตอนนี้เขาบอกว่าตกลงคดีนี้เนี่ยจะต้องส่งตัวในหวังให้ไต้หวันไหม
เพราะว่ามันเป็นคดีที่เกิดขึ้นนอกราชอาณาจักรใช่ไหมคะ
เรื่องนี้เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางตำรวจเขาจะมีการทำหนังสือถึงพนักงานอายการ
เพื่อจะขอร่วมสอบปากคำผู้ต้องหา แล้วก็จะดำเนินคดีในประเทศไทยเพียงอย่างเดียวนะคะ
ต้นนะตอนนี้เพราะว่าไทยกับไต้หวันไม่ได้มีการทำสัญญา กัน ส่งผู้ร้ายข้ามแดนกัน
แต่ว่าในมุมของทางด้านรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดนะฮะท่านประยุทธ์เพชรคุณ
ท่านก็บอกว่าหากผู้เสียชีวิตทั้งสองคนเนี่ยนะครับต้องการดำเนิน
ญาติของฝั่งผู้เสียชีวิตทั้งสองคนต้องการดำเนินคดีในไทย ก็สามารถทำได้ นะฮะ ค่ะ
เพราะว่าเป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตราแปดบัญญัติไว้ว่าความผิดที่เกิดนอกราชอาณาจักร
ถ้าเป็นความผิดเกี่ยวกับชีวิตหรือฆ่าคนตายตามมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปดแปด
และผู้ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดเป็นคนไทยก็สามารถดำเนินคดีในประเทศไทยแล้วก็รับโทษในไทยได้ นะครับอืมค่ะ
แต่ว่าตอนแรกก็มีข่าวมาเหมือนกันบอกว่า เอ่อแล้วแต่ญาติถ้าเกิดว่าญาติอยากจะให้ไปส่งไปดำเนินคดีที่นู่น
ก็ต้องส่ง ก็ร้องได้ ก็ร้องเรื่องไป
แต่ทางญาติก็บอกว่าเขาขอดำเนินคดีในไทยก็ได้
แต่สังคมเองบอกว่าแหมอยากจะให้ส่งไปที่ไต้หวันเพราะโทษมันแรงมาก
ทีนี้ มุมของสังคมไทยก็มองว่าโอ้โหถ้าแบบถ้าเขาทำจริงเนี่ย
ก็น่าจะส่ง กลับ ไปรับโทษที่นู่นเพราะอยู่ที่นี่เขาบอกว่าส่ง กลับไป
เขาติดคุกไม่กี่ปีเดี๋ยวก็ออกมาอีกแล้ว ใช่ค่ะแต่ก็อันนี้ก็ต้องรอดูแหละ
เพราะว่าสรุปแล้วถ้าไม่ได้ทำคนเดียวก็ต้องเค้นออกมาให้ได้ก่อน
ว่ามีใครส่วนรู้เห็นบ้าง วันนี้คือที่เขาดูกันก็คือบอกว่า
พยานหลักฐานอะไรทั้งหมดน่ะมันคงยังไม่ครบหรอก
เพราะหนึ่งสถานที่เกิดเหตุระยะเวลาการเกิดเหตุมันมันพอสมควร
สมมุติว่าเราเรามาวิเคราะห์กันนะ วิเคราะห์กันนะ
สมมุติว่าถ้าในหวังไม่ได้ทำคนเดียว ค่ะ
ถ้าไม่ได้ทำคนเดียวนะ จะสอบยังไง
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแก๊งทางฝั่งนู้น
อยู่ที่ไต้หวันทำ ตำรวจก็ต้องประสานส่งตัวในหวัง ค่ะ
กลับไปอยู่ กลับไปที่นู่นหรือเปล่า อืม
เพื่อที่จะไป ไป ตา มหาไอ้ คนอื่นๆอีกหรือว่าอะไรยังไงสอบ ปากคำมาแหละ
ร่วมกับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางใช่ไหมคะ อืม

ให้เขาสารภาพอาจจะกันเป็นพยานหรืออะไรก็แล้วแต่สมมุตินะคะ
ให้เขาบอกมาว่าอีกคนนึงคือใคร
แล้วถ้าเกิดสมมุติอีกคนนึงเป็นแก๊งฝั่งทางไต้หวัน

ก็คงจะต้องมีการประสานไปทางตำรวจไต้หวันอีกทีนึง
ว่าแบบอะมีของคุณด้วยนะคุณก็ต้องไปจัดการทางส่วนของคุณเนี่ย
เป็นคำให้การจากในหวังคุณก็ต้องไปตามมาว่าคนนั้นคือใคร

แต่อันนี้ต้องดูแล้วแหละว่าคดีจะไปอยู่ตรงไหน
นี่ไงก็เลยต้องไปดูตามดูเนอะ
แต่ว่าเรื่องของเหตุเนี่ยก็มันก็มีหลายมุมมอง

แต่สักพักมันขึ้นเป็นอีกสิบล้านเลยเธอ
ทองสิบห้าบาทแล้วก็เรื่องของเงินแปดแสน
คือทองสิบห้าบาทก็คือในหวังเนี่ยเอาของทางผู้ตายไปใส่
แล้วก็อ้างว่าโดนคนไทยเนี่ยขโมยไป
แล้วก็มีอีกมุมหนึ่งก็บอกอีกแล้วบอกว่ามันมีคลิปใช่ไหม ว่า มีการไป พูดเพื่อเรื่องของอะไรนะเรื่องของ เงิน อ่าอะไรแบบนี้ อืม เงินกู้ป่ะคะ เงินกู้ ก็ต้องลองก็ต้องรอรอเขาตอบแหละ รอในหวังเนี่ยแหละตอบว่าตกลงมันคือเรื่องอะไรยังไงกันแน่นะคะ อืมครับ อะอีกสิ่งหนึ่งที่คนแบบว่าเขาบอกเป็นนักการเมืองที่โดนบ่อยที่สุดพี่นัทธรรมนัส ก็ เขาบอกว่าทำอะไรก็ผิดเกิดเป็น ธรรมนัสทำอะไรก็ผิดพูดอะไรก็ผิดมันผิดไปหมดเลย ไม่ก็สรุปแล้วอัดคำถาม
เปิดพรรคใหม่คือพรรคเศรษฐกิจใหม่ พรรคเศรษฐกิจใหม่ ไผ่ลิกบอกว่าฮะ เศรษฐกิจไทย ค่ะ ไทย พรรคเศรษฐกิจไทย
ติดใหม่นี่คืออดีตมิ่งขวัญใช่ไหมฮะ แม่ไผ่นี่เขาบอกเราสนับสนุนแบบความหลากหลายทางเพศสมรสเท่าเทียม
ปรากฏว่าแม่เขาเอาออกมาให้ดูเลยว่าสอสอคนไหน

อืม ให้ให้เขาเรียกว่าให้ให้ผ่านร่างหรือไม่ให้ผ่าน
ยกโหวตอะคนโหวตให้ให้ผ่าน
สรุปก็บอกคุณธรรมนัฐไม่ได้มาไม่ใช่เหรอ?
คือเรื่องเป็นอย่างนี้คุณธรรมนัฐเนี่ยวันนี้อัดคลิปเลยนะ
อัดคลิปตัดเพาะสี่นาทีลงเฟซบุ๊กนะ
เขาบอกว่าคือมันเริ่มจากที่ว่าเขาไปโพสต์ว่า
พรรคเศรษฐกิจไทยเองสนับสนุนเรื่องของ
พรบสมรสเท่าเทียมเรื่องล่างที่เขาโหวตกันไป
แต่ปรากฏมีนักข่าวไปคอมเมนต์ว่าเอ๊ะแต่ว่าเข้าไปดูแล้วเนี่ย

คือคุณไม่ได้มาไม่ได้มาในวันที่เขาโหวตกัน
ตกลงยังไงกันแน่แล้วคุณมาบอกประชาชนว่าคุณโหวตให้เขา
สรุปคือยังไงเขาก็เลยบอกว่านี่แหละครับ

น้อยอกน้อยใจ น้อยใจแต่เขาบอกเขาขอชี้แจง
อย่าเพิ่งเบี่ยงประเด็นเอาอย่างนี้ก่อน
ผมมีจุดยืนพักผมก็มีจุดยืน
ว่ายังไงก็สนับสนุนเรื่องร่างพรบสมรสเท่าเทียมอยู่แล้ว
เพียงแต่วันนั้นน่ะ ติดธุระ กลับมาโหวตในที่ประชุมไม่ทันไอตอนที่โหวตให้ผ่านทั้งสี่ร่างมาไม่ทันมันก็เลยไม่มีชื่อเขาอยู่ในองค์ประชุมแต่ว่าตอนที่จะให้โหวตว่าจะเอาร่าง
เป็นร่างหลักในการพิจารณาเพราะว่ามันมีทั้งร่างของก้าวไกลแล้วก็มีร่างของคอรมอ

เขาบอกเขาอะมติของพักเศรษฐกิจไทยแล้วเขาเนี่ย
โหวตให้ร่างของก้าวไกลเป็นร่างหลักในการพิจารณา
ให้กลับไปดูใหม่ดีดีเขาโหวตแล้วเพียงแต่ว่าตอนที่โหวตสี่ร่างอะ

เอาแบบสั้นฟังฟังแกน้อยอกน้อยใจหน่อย

เพียงแต่แค่ว่ามาโหวตทั้งสี่ร่างไม่ทันเฉย
มันก็เลยไม่เห็นขึ้นชื่อว่าเขาโหวตให้
แต่จริงแล้วเขามาทันตอนที่ให้โหวตเลือกว่าจะเอาร่างไหนเป็นร่างหลัก

การที่จะมาโหวตเนี่ยเพื่อแบบเหมือนเรียกคะแนนเสียงหรือเปล่า

บางคนที่โหวตไม่ได้ก็เกี่ยวกับศาสนา
เราจะสังเกตว่าสอสอภาคใต้ที่มีเกี่ยวกับศาสนาคือคือความเชื่อ
ใช้คำว่าหลักศาสนาที่ที่ถูกสอนกันมาอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
เขาก็จะไปโหวตของร่างพรรคประชาธิปัตย์ไงเพราะว่าประชาธิปัตย์ใช้ร่าง

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต่างกันใช่ไหมคะแต่ถ้าสมมุติของก้าวไกร
ใช่สมรสเท่าเทียมใครจะสมรสกันก็ได้
ไหนก็ได้มีสิทธิ์เท่าเหมือนชายหญิง
แต่คราวนี้ถ้าสมมุติเราไปดูหลักเกณฑ์ต่าง

สิ่งหนึ่งผัวเมียมันยังมีลดภาษีกันได้

ค่ารักษาพยาบาลก็น่าจะได้แล้ว
ถ้ามันผ่านหมดอะไรอย่างเงี้ย
แต่สิ่งหนึ่งคือลดหย่อนภาษียังไม่ได้

คุณเสียงคุณธรรมนัฐมาไหมคะ

ในการนำเสนอข่าวเนี่ยนะครับ
บางครั้ง ข่าวมันอาจจะ
บิดเบือนข้อเท็จจริงไปแล้วก็ไปลง นะครับ
มันเป็นจุดอ่อนไหวเวลาไปลงแล้วเนี่ย
ทำให้ พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ
พี่น้องประชาชนที่ติดตามความเคลื่อนไหวของพรรคเศรษฐกิจไทย
สมรสเท่าเทียมวันนี้นะครับ
พรรคเศรษฐกิจไทยเรามี นะครับ
แนวทางอย่างไงก็ได้หารือกันว่า
เราจะเห็นชอบนะครับทั้งสี่ร่าง

ให้เป็นฉบับร่างหลักนะครับ

แล้วก็ฉบับสุดท้ายคือฉบับของรัฐบาลนะครับ

ทุกคนที่ประชุมก็ ลงคะแนนนะครับ

ดังนั้นไม่มีประเด็นไหนเลยว่าผม
พรรคเศรษฐกิจไทยโดยเป็นหัวหน้าพรรคอยู่แล้ว นะครับ
ตลอดจนสมาชิกพรรค นะครับ
จะไม่เห็นชอบอย่างที่ผมได้โพสต์ในเพจส่วนตัวผมนะครับ

ผมก็นะครับได้โหวต
เอาง่ายมันไม่คิดที่น้องอธิบายอะ

อย่างที่บอกว่ามันจะมีสมรสเท่าเทียมถูกต้องไหมคะ
พรบสมรสเท่าเทียมกับพรบคู่ชีวิต

สมรสเท่าเทียมเนี่ยมันจะมีเช่น

สมมุติเธออยากมีลูกอีกคนนึง

ฉันดีกว่า หนุ่มไม่ได้เป็นตุ๊ด คุณเป็นตุ๊ดอะไรยังไง แล้วยังไง
สมมุติอะสมมุติจะแต่งงานอย่างเงี้ย
อยากมีลูกก็จะไปผสมเทียม

ถ้าสมมุติเป็นสมร่างพรบสมรสเท่าเทียมเนี่ย
ทำได้นะฮะการตั้งคันแทนโดยใช้เทคโนโลยี
แต่ถ้าเป็นพรบคู่ชีวิตทำไม่ได้
หรือ สิทธิขอวีซ่าในฐานะคู่สมรส
น่าสนใจนะมันก็จะมีคำว่าทำได้
ไม่ใช่ทำได้กับทำไม่ได้มีทำได้กับอนุโลม
ถ้าสมมุติสมรสเท่าเทียมทำได้
แต่ถ้าพรบคู่ชีวิตอนุโลม
หรือลดหย่อนภาษี สมรสเท่าเทียม ทำได้

ถ้าพรบสมรสเท่าเทียมมันทำได้
แต่ถ้าเป็นพรบคู่ชีวิตทำไม่ได้ อืม

อย่างเช่นการมั่นการมั่น
การมั่นถ้าเป็นพรบสมรสเท่าเทียมทำได้
แต่ถ้าคู่ชีวิตทำไม่ได้

สรุปแล้วมันก็มันก็มีดีเทลที่ต่างกัน
หรือการตั้งคันแทน
หรือแม้กระทั่งสิทธิประกันสังคมอะไรอย่างนี้

ผ่านแล้วค่ะผ่านทุกผ่านทั้งสี่ร่างค่ะแต่ว่าจะใช้ร่างของคอรมอที่เสนอไปเนี่ย
เป็นร่างหลักในการพิจารณา แต่ก็ต้องเหลืออีกสอง stage ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ ทันเนอะรัฐบาลชุดนี้จะทันไหมเนี่ย
ไม่รู้เลยจริงจริงขอให้ทันขอให้ทันแล้วกัน
ใช้คำว่าขอให้ทันแล้วกันนะคะ ขอให้ทัน แต่ที่ไม่ทันอะหวย
แอปเป๋าตังค์ ไม่ต้องค่ะไม่ต้องแอปเป๋าตังค์ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนี่ย
คนขายลอตเตอรี่อะอีกหน่อยอาจจะเป็นแค่อดีตเหมือนกันนะ
บอกว่าคนขายลอตเตอรี่อาจจะจบที่รุ่นพวกเราแล้วหรือเปล่า
เหมือนครั้งหนึ่งที่เราคิดไม่ออกบอกไม่ถูกว่าร้านหนังสืออะ
ที่อยู่ตามข้างทางมันจะจบลงเมื่อไหร่วันหนึ่งมันยังค่อยจบลงไปได้เลย
ถูกป่ะใช่ร้านขายหนังสือทั่วไปเขาบอกวันนี้สลากดิจิทัลเนี่ย
งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยจะขายผ่านแอปเป๋าตังค์เนี่ย
สิบบาทแน่นอนแล้ว เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งเวลาคนใช้แอปเป๋าตังค์ ค่ะ
มีเกินครึ่งครึ่งประเทศแล้วนะ เพราะว่าตอนนั้นช่วงที่มีโครงการคนละครึ่ง
อะไรเอ่ยมันก็ต้องผ่านอันนี้หมดเกินครึ่งฉันเชื่อว่ามีมากกว่าห้าสิบเปอร์เซ็น
แอปเป๋าตังค์อะเพราะตอนนั้นทุกคนโอนเงินเข้าแอปเป่าตังค์หมดเลย
ใช่ค่ะเงินที่รัฐบาลแจกทั้งหลายก็คือโอนเข้าแอปเป่าตังค์หมดเลย
แล้ววันนี้ งวดใหม่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยขายผ่านเป๋าตังแล้วอะ งวดใหม่ไหมล่ะ
แปดสิบบาท คนก็จะไปเลือกนั้นถ้าเลขไม่เด็ดจริงมาเดินขายก็ไม่
ไม่มีทางได้ วันนี้นะครับผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่า อืม
การซื้อสลากดิจิทัลงวดที่หนึ่งกรกฎาคมสามารถเข้าซื้อผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้แล้วนะฮะ
จริงแล้วได้ตั้งแต่สิบเจ็ดมิถุนายนแล้วด้วยซ้ำไปโดยจะมีการนำจำนวนสลากดิจิทัลเท่าเดิมคือ
ห้าล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นใบ คิดดูห้าล้านกว่าใบอะ ส่วนการเพิ่มจำนวนสลากดิจิตอล อืม
จะพิจารณาในการประชุมคณะกรรมการสลากในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนว่าจะเพิ่มเป็นจำนวนเท่าไหร่
นะฮะแล้วเขาจะนำมาจำนวนงวดไหนขณะเดียวกันประธาน กรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเผยว่าการนำสลากดิจิทัลงวดแรกเนี่ย
พบว่าภาพรวมเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีเลยแหละ เป็นไปได้ด้วยดีในส่วนของการถูกรางวัลระบบก็จะมีการแจ้งเตือนด้วย
แจ้งเตือนไปที่แอปพลิเคชันซึ่งถ้าคุณถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนห้ารางวัลในทุกงวดเนี่ย
โดยผู้ถูกรางวัลจะต้องไปขึ้นรางวัลที่สำนักงานเท่านั้นก็เท่ากับปลอดภัยกว่าไปซื้ออีกถูกต้องไหมล่ะ ค่ะอืม
ก็จริงกับแม่ใช่ไหมแต่เลขอะตอนนี้ถึงคนมันหมดเร็วไงแม่ หมดเร็วก็จริงแต่อาชีพของบางหลายหลายคนมันกำลังจะหายไปนะ
อืม บางคนที่เขาแบบว่าเดือนนึงอะเราอาจจะเห็นว่ามันออกสลากกินแบ่งสองวัน แต่แต่เลขที่คุณแม่บอกสองสี่ไปออกนู่นนะ ธกส. ไม่หรอก
คือจริง ๆอะ คนขายสลากอะยังจะขายได้อยู่นะแต่คือต้นทุนของสลากอะ ใช่ใช่ใช่
มันต้องไปถึงมือเขาที่เรียก ว่าเขา ขายแปดสิบบาทได้จริงๆ คือต่อคือตราบใดถ้าเกิดว่าสลากเนี่ยไปถึงมือของผู้ขายเนี่ย ถูกถูก ใช่ค่ะ
ในราคาแบบแปดสิบบาทไปแล้วอย่างเงี้ยแปดสิบห้าบาทเก้าสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยไม่มีทาง
ถึงบอกต้องตัดพ่อค้าคนกลางวันนี้วันนี้ถ้าสมมุติระบบออนไลน์ทำไมคุณยังตัดพ่อค้าคนกลางได้เลย
พ่อค้าแม่ค้าตาดำดำทำไมคุณไปตัดระบบพ่อค้าคนกลางให้เขาไม่ได้อะ ในที่สุดพ่อค้าแม่ค้าไปรับมาเก้าสิบบาท ก็นี่ไง
เขาจะมาขายแปดสิบบาทเป็นไปไม่ ได้อยู่แล้ว ใช่เพราะอย่างในเป๋าตังค์ขายแปดสิบอยู่แล้ว ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำยังไงถ้าเกิดว่าต้องการให้คนเหล่านี้เขามีอาชีพอยู่ ค่ะ อืม
มันก็ต้องไปตัดวงจรในตรงนี้ออกเพื่อที่จะให้ถึงมือเขาเนี่ยที่มีแบบสามารถไปขายแล้วมีกำไรบ้าง
ถ้าอยากจะช่วยเขาจริง เพราะบางคนอะไอ้คนที่ได้โควต้าเยอะๆๆมันรวยอยู่แล้ว ถ้าจะช่วยเขาต้องหาทางให้ทำให้ได้อะ
แต่เราคิดถึงคนที่ไปตากแดดตามศาลเจ้าตามวัดวาอารามตามบ้านพญานาคสินึกออกป่ะ มันเป็นอาชีพหลักของเขานะ คือมัน
ที่เขาจะต้องเอาเงินสดไปลงทุนก่อนด้วยเขาไปลงทุนเนี่ยจุดเสี่ยงที่หนึ่งปุ๊บมันเหลือเท่าไหร่ก่อน
มันจะเหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ถ้าถูกก็ถือว่าคุณดวงดีไปถ้าสมมุติมันเหลือแล้วเจ๊ง
แองจี้เธอไม่ได้สนใจทำไมเธอดูวอลเลย์บอลใหญ่เลยเธอต้องสั่งฉันพูด ดูวอลเลย์บอลเธอ เออเอ้ยทำไมคุณคุณพูด คุณพูดคุณ พูด
ก็เชียร์ไปด้วยคุณแม่ก็ฟังด้วยแต่หนูเข้าใจคือตอนนี้อย่างคนที่เขาขับปั่นจักรยานมาขายแล้วก็อุดหนุนเขา
แต่บางทีคุณแม่ป้าขอสองใบค่ะสองร้อยสี่สิบอย่างเงี้ยแม่ มันก็ไปซื้อแล้ววันนี้
พอสองร้อยสี่สิบอย่างนี้เราอู้สองร้อยสี่สิบเอาไปซื้ออะอย่างน้อยข้าวมื้อเที่ยงเราก็ได้แล้วนะ
สี่สิบบาทห้าสิบ บาทอะ เราก็เข้าใจเขาไงแต่ถามว่าเรา เอาแต่คนปลายทางเขาจะรู้ได้ไงว่าอุ้ยป้ารับมาเก้าสิบกว่าบาทแล้วเขาก็ต้องเข้าใจว่าเพราะรัฐบาลออกว่าห้ามขายเกินแปดสิบ อย่างเงี้ย แต่เขารับ มาเก้าสิบกว่าบาท อืมแต่วันนี้เอาจริงๆ

ไม่ทอดทิ้งเขาเพราะเราจุดเริ่มต้นไอ้สลากกินแบ่งรัฐบาลมันเพื่ออะไรเพื่อทหารผ่านศึก
เพื่อคนพิการ เราอย่าลืมตรงนั้นสิว่าเราจะให้คนพิการจะให้ทหารผ่านศึกไว้ใช่ค่ะ
มีข้าวกินอะ ใช่ไหมล่ะ ค่ะ อันนี้พี่หนุ่มกำลังสมัครเป๋าตังค์อยู่หรือเปล่าคะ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
ทำไมอะเขาเขียนอะไรอยู่คะ เนี่ยบอกอะไรเนี่ยบอกเห็นพี่หนุ่มกรรชัยท้าทายยั่วยวนยั่วเย้า
ประกาศจังว่าถ้าบังเจี๊ยบไปออกรายการโหนกระแสจะจ่ายเงินสดสามแสนห้าบวกเต้นระบำไก่โชว์
คนจริงอย่างหนูมีหรือจะยอมวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหนูเลยบุกไปที่ไทยรัฐทีวี
บอกยามว่าจะมาหาหนุ่มกัญชัยออกโหนกระแสยามบอกไอ้ไฟล์
ที่นี่เขาจัดข่าวใส่ไข่โหนกระแสอยู่ช่องสาม โถเอ็นดู
นี่เขาบอกไปถึงตึกช่องสามยามบอกว่านัดหนุ่มกัญชัยว่ามาออกโหน
ยามอนุไล่บอกไฟโหนมีจันทร์ถึงศุกร์
ใช่ใช่ เขาเป็นแฟนข่าวไทยรัฐนะแต่สมัยข่าวชงข่าวเช้าชอบพี่มิ้ว เจี๊ยบวันจันทร์เลยดีกว่า เจี๊ยบดูอยู่วันจันทร์เลย ถ้าคนจีนเขาไม่
พูดเยอะเขามาแล้ว อุ้ย เธอท้าทายอำนาจเขาเหรอ ใช่ไหมแต่นี่คนไม่จริง เอาก็จริงๆเอาสมมติคนจริงเขาบอกไงคนจริงเขาไม่พูดมากเขามาเลย ถูกไหมคะ อันนี้ก็คือแบบ ไปไปมาๆก็ไม่มาหรอก ก็นั่นไง จริงๆ
ออกแฉก็ได้ ไปออกแฉก็ได้เปิดหน้าเลย มาออกแฉเลย ไปเลยเปิดเปิดหน้าคุยกับมดดำก็ได้ ก็ก็ได้ทำความรู้จักนี่มัน ไป แฉก็ได้ ไม่ต้องไม่เป็นไร รู้จักกับเขา
ดำขนจมูกงอกมากนะเอาออกมา โผล่ออกมา หันไปปุ๊บอุ้ย คิดว่ามังกรไฟ พี่หนุ่ม ไม่ได้รู้จักอีบ้า พี่หนุ่ม เนี่ยงอกแล้วนะแก่แล้วเนี่ยเราน่ะ เอาแก่แล้วสิสี่สิบกว่าแล้วเธอฉันไม่ได้ห้าสิบกว่าแล้วทำตัวเหมือนเธอ

เลยมาที่ไหนคะ ที่ไหนก็ได้เปิดหน้ามาเลยเอาไปเอาไปไป
หน่อยนะอ่ามามาที่นี่ด้วยก็ได้มาข่าวใส่ไข่ก็ได้ มาทุกรายการเลย
เดินผ่านเข้ามาเนี่ยข้างหลังนี้ก็ได้สามพัน อืม อ๋อให้สามพัน เดินผ่านสามพันออกรายการ ไม่ต้องไม่ต้องถอดหัวก็ได้

สามพัน อืม นะโอเค พักยกก่อนนะคะ ค่ะ

ชนิดราคอดี้พลัส ปากดีขนาดนี้ดูแลช่องปากและฟัน มดดำเลือกยา
สีฟันวันเดอร์สมาย ยาหม่องน้ำเสี่ยงเพียวอิ้ว
บรรเทาอาการวิงเวียนจุกเสียดแน่นท้องแมลงสัตว์กัดต่อยยาแผนปัจจุบันโปรดอ่านฉลากก่อนใช้ยามีจำหน่ายแล้วทั่วประเทศ สวัสดีคุณกรรชัย สวัสดีพี่หนุ่มค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รถติดรถติดอ่าฮะแต่ว่าก็โอเคพอพอหลุดมาก็ก็ก็ก็มาได้อะไรอย่างเงี้ยฮะอืมฮึ
โอเค เป็นเลย

วันนี้มาแบบนุ่มนวลอะ มาแบบ นุ่มนวลไหม
เหนื่อยไง เพราะถอดเถอะเป็นคนบอก นึกว่านึกว่าพี่หนุ่มจะถอดเมื่อกี้เห็นถอดอยู่พักนึงแล้ว ลืมเหรอ แต่สบคให้ถอดแล้วนะพี่หนุ่ม ลืมไป ลืมอยู่ใกล้กับมดดำต้องถอด อีบ้า ใช่ แต่ว่าก็แล้วแต่
ได้แล้วแต่เหตุการณ์เนอะ แอลกอฮอล์วันนี้

เป็นผู้ต้องหาในคดีที่ไปก่อเหตุนะครับสังหารโหดสามีภรรยาก็คือ
มาร์คกับมี่ที่ไต้หวันซึ่งตัวมี่เองเนี่ยก็ตั้งคันนะฮะ
แล้วก็มีลูกในท้องในสองคนด้วยกัน

พลางศพโดยการที่เอาศพเนี่ยใส่ไว้ในท้ายรถบีเอ็ม
แล้วไปจอดทิ้งเอาไว้นะครับที่สถานีรถไฟความเร็วสูง
ที่เถาหยวนนะฮะที่ไทเปโทษนะที่ที่ไต้หวัน
เนี่ยนะครับคือหลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ยนะฮะ
ก็ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ทางฝั่งของในหวังเนี่ยก็หนีกลับมาที่เมืองไทย
หลังจากนั้นก็คือนั่งเครื่องต่อไปที่เชียงใหม่แล้วก็ไปกบด่าน
พอหลังจากกบดานเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏตำรวจเองก็พยายามตามหาตัวกันนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยนะครับทางฝั่งในหวังเองเนี่ยประสานขอเข้ามอบตัวนะฮะ
ตำรวจกองปราบปรามเองก็เข้าไปควบคุมตัวในสันตินะครับ
อายุสามสิบห้าปีก็เป็นผู้ต้องหาอย่างที่บอกไปนะฮะ
ไปฆาตกรรมสองสามีภรรยารวมถึงลูกแฝดในท้องทั้งหมดแล้วก็สี่รายนะครับ
ที่ประเทศไต้หวันหลังจากนั้นหลบหนีในพื้นที่เชียงใหม่
เป็นพ่อของนายสันติก็ติดต่อนะครับ
ขอประสานกับทางเจ้าที่ตำรวจพาตัวลูกชายเนี่ยเข้ามามอบตัวนะฮะ
โดยมีพลตรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขครับ
ผบตรเนี่ยเดินทางมาร่วมสอบปากคำด้วยนะครับ
ล่าสุดนะฮะนายสุชาติเปิดเผยบอกว่า
ตนเองเนี่ยต้องขอโทษต่อครอบครัวของผู้ตายด้วย
ในฐานะที่เป็นพ่อของผู้เสียหายผู้ต้องหา
ส่วนเรื่องคดีเนี่ยก็ว่าไปตามผิดถูก
เพราะตนเองอยู่ที่ไทยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร
แต่ในฐานะคนเป็นพ่อเมื่อลูกทำผิด

เนื่องจากไม่อยากให้คนในครอบครัวต้องมาเดือดร้อน
แล้วก็ประเด็นที่บอกว่าครอบครัวของเรานั้นเป็นผู้มีอิทธิพล
ยืนยันนะว่าไม่เป็นความจริงนะ
นี่คือผู้เสียชีวิตคือพจนีนี่คือมี่
ประเสริฐนี่คือมาร์คนะฮะส่วนขวามือเมื่อกี้นี้ก็คือ

คือเรื่องนี้ นะฮะตัวในหวังเองเนี่ย
หลังจากที่มีการ มอบตัวและตำรวจเองก็ล็อกตัวเรียบร้อยเนี่ยนะครับ
ในหวังเองก็ให้การภาคเศษนะครับ
บอกตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ลงมือทำอ่า
แต่บอกว่าแค่ล่อไป แค่ล่อไปให้ถูกสังหาร อืม อ้าว
ว่าอย่างนั้นนะสังหารคือตัวเองไม่ได้ฆ่าเขาว่า

เขาบอกเขามีส่วนรู้เห็นแต่ไม่ได้ลงมือ

ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางตำรวจเองเนี่ยก็ยังไม่เชื่อนะฮะ
ก็กำลังสอบสวนกันอยู่นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ซึ่งมันก็ไปพ้องกับไอ้ทางฝั่งของพ่อของในหวังนะฮะ

ไม่เชื่อว่าลูกชายเนี่ยจะลงมือคนเดียว
ในมุมของพี่ชายชื่อว่ายิ่งยศพี่ชายของทางฝั่งมี่

พี่ชายบอกว่าก็ไม่เชื่อเหมือนกัน

แต่เชื่อว่าในหวังเองเนี่ยลงมือด้วยนะฮะ
ลงมือด้วยพร้อมกับคนอื่นหรือเปล่า

จริงแล้วเนี่ยน้องสาวเขาก็รูปร่างใหญ่
แล้วก็ตั้งคันอยู่ในท้องอีกสองคนด้วยนะฮะ

แล้วจะเอาศพสองศพเนี่ยแบกขึ้นรถบีเอ็มไป

เนี่ยนะฮะแล้วที่สำคัญที่สุดนะครับ
แต่การที่ลงมือสังหารสองคนโดยการที่ทุบหัวเนี่ย

เขาก็เลยมองว่าอาจจะมีคนอื่นหรือเปล่า
ซึ่งในหวังเองก็บอกว่าตัวเองเนี่ย

ค่ะ เดี๋ยวต้องรอดูนะฮะตำรวจน่าจะรีดแล้วว่ายังไง นะครับอืม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ภาพเนี่ยมันเห็นแต่ในหวังเนี่ยขับรถไป ค่ะ
แล้วรถก็เป็นรถในหวังด้วยอืมเนี่ยฮะอืมเบื้องต้นตอนนี้เขาบอกว่า
ตกลงคดีนี้เนี่ยจะต้องส่งตัวในหวังให้ไต้หวันไหมเพราะว่ามันเป็นคดีที่เกิดขึ้นนอกราชอาณาจักรใช่ไหมคะ
เรื่องนี้เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางตำรวจเขาจะมีการทำหนังสือถึงพนักงานอายการ
เพื่อจะขอร่วมสอบปากคำผู้ต้องหาแล้วก็จะดำเนินคดีในประเทศไทยเพียงอย่างเดียว
เบื้องต้นนะตอนนี้เพราะว่าไทยกับไต้หวันไม่ได้มีการทำสัญญา ส่งผู้ร้ายข้ามแดนกันค่ะ
แต่ว่าในมุมของทางด้านรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดนะฮะ
ท่านประยุทธ์เพชรคุณท่านก็บอกว่าหากผู้เสียชีวิตทั้งสองคนเนี่ยนะครับ
ต้องการดำเนินญาติของฝั่งผู้เสียชีวิตทั้งสองคนต้องการดำเนินคดีในไทย
ก็สามารถทำได้ นะฮะเพราะว่าเป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตราแปด ค่ะ
บรรยัติไว้ว่าความผิดที่เกิดนอกราชอาณาจักรถ้าเป็นความผิดเกี่ยวกับชีวิตหรือฆ่าคนตาย
ตามมวลกฎหมายอาญามาตราสองแปดแปดและผู้ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดเป็นคนไทย
ก็สามารถดำเนินคดีในประเทศไทยแล้วก็รับโทษในไทยได้ นะครับอืมค่ะ
แต่ว่าตอนแรกก็มีข่าวมาเหมือนกันบอกว่า เอ่อแล้วแต่ญาติ
ถ้าเกิดว่าญาติอยากจะให้ไปส่งไปดำเนินคดีที่นู่น ก็ร้องได้ ก็ต้องส่ง
ก็ร้องเรื่องไป อ่าแต่ทางญาติก็บอกว่าเขาขอดำเนินคดีในไทยก็ได้ ค่ะ
อ่าแต่สังคมเองบอกว่าแหมอยากจะให้ส่งไปที่ไต้หวัน
เพราะโทษหนักโทษมันแรงมากใช่มันโทษมันแรงกว่าไทย
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยไอ้เรื่องฆ่ากันอะไรอย่างนี้ในไต้หวันเขาไม่ค่อยมี
เออใช่ เขา เป็นประเทศที่ปลอดภัยมากนะมันจะ น้อยมาก
เพราะฉะนั้นพอเกิดเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้นเนี่ย
คือโทษเข้าไปถึงขั้นประหารชีวิตเลยนะ เออทีนี้ ใช่ค่ะ
มุมของสังคมไทยก็มองว่าโอ้โหถ้าแบบถ้าเขาทำจริงเนี่ยก็น่าจะส่ง
ส่งกลับไป เขาติดคุก ไปรับโทษที่นู่นเพราะอยู่ที่นี่เขาบอกว่า
ไม่กี่ปีเดี๋ยวก็ออกมาอีกแล้ว ใช่ค่ะแต่ก็อันนี้ก็ต้องรอดูแหละ
เพราะว่าสรุปแล้วถ้าไม่ได้ทำคนเดียวก็ต้องเค้นออกมาให้ได้ก่อน
มีใครรู้เห็นบ้างวันนี้คือที่เขาดูกันก็คือบอกว่าเฮ้ยพยานหลักฐานอะไรทั้งหมดน่ะ
มันคงยังไม่ครบหรอกเพราะหนึ่งสถานที่เกิดเหตุ
ระยะเวลาการเกิดเหตุมันมันมันพอสมควรแล้ว สมมุติว่าเราเรามาวิเคราะห์กันนะ อ่า
วิเคราะห์กันนะสมมุติว่าถ้าในหวัง
ไม่ได้ทำคนเดียว ถ้าไม่ได้ทำคนเดียวนะ จะสอบยังไง ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแก๊งทางฝั่งนู้นที่อยู่ที่ไต้หวันทำ ค่ะ
ตำรวจก็ต้องประสานส่งตัวในหวัง กลับไปที่นู่นหรือเปล่า กลับไปอยู่ดีอืม
เพื่อที่จะไป ไป ตา มหาไอ้ คนอื่นๆอีกหรือว่าอะไรยังไงสอบ ปากคำมาแหละ
แต่มิ้นว่าไม่แน่เพราะว่าตอนนี้พบตรสอบเอง
ร่วมกับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางใช่ไหมคะอืม

ให้เขาสารภาพอาจจะกันเป็นพยานหรืออะไรก็แล้วแต่สมมุตินะคะ
ให้เขาบอกมาว่าอีกคนนึงคือใครแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าอีกคนนึงเป็นแก๊งฝั่งทางไต้หวัน
ที่เป็นคนไต้หวันเป็นอะไรอย่างนั้นจริงก็คงจะต้องมีการประสานไปทางตำรวจไต้หวันอีกทีนึง
ว่าแบบอะมีของคุณด้วยนะคุณก็ต้องไปจัดการทางส่วนของคุณเนี่ย
เป็นคำให้การจากในหวังคุณก็ต้องไปตามมาว่าคนนั้นคือใครแล้วคุณก็เอาไปสอบส่วนของคุณ
แต่อันนี้ต้องดูแล้วแหละว่าคดีจะไปอยู่ตรงไหน
นี่ไงก็เลยต้องไปดูตามดูเนาะ แต่ว่าไอ้เรื่องของเหตุเนี่ยก็มันก็ มีหลายมุมมอง ใช่
เพราะตอนแรกก็บอกเป็นเรื่องของทองสิบห้าบาท ค่ะ แต่สักพักมันขึ้นเป็นสิบล้านเลยเด้อ
ทองสิบห้าบาทแล้วก็เรื่องของเงินแปดแสนคือทองสิบห้าบาทก็คือในหวังเนี่ยเอาของทางผู้ตายไปใส่
แล้วก็อ้างว่าโดนคนไทยเนี่ยขโมยไปแล้วก็มีอีกมุมหนึ่งก็บอกอีกแล้วบอกว่ามันมีคลิปใช่ไหมอืม
ว่ามีการไป พูดเพื่อเรื่องของอะไรนะเรื่องของ เงิน อ่าอะไรแบบนี้ เงินกู้ป่ะคะ เงินกู้
ก็ต้องลองก็ต้องรอรอเขาตอบแหละรอในหวังเนี่ยแหละตอบว่าตกลงมันคือเรื่องอะไรยังไงกันแน่นะคะ ครับ
อีกสิ่งหนึ่งที่คนแบบว่าเขาบอกเป็นนักการเมืองที่โดนบ่อยที่สุดพี่นัทธรรมนัฐ
เขาบอกว่าทำอะไรก็ผิดเกิดเป็นธรรมนัฐทำอะไรก็ผิดพูดอะไรก็ผิดมันผิดไปหมดเลย
ไม่ก็สรุปแล้วอัดคำถาม คุณธรรมนัฐคือพรรคเขาเปิดพรรคใหม่คือพรรคเศรษฐกิจใหม่
พรรคเศรษฐกิจใหม่ไผ่ลิกบอกว่า เศรษฐกิจไทยอ๋อเศรษฐกิจใหม่นี่คืออดีตมิ่งขวัญ ใช่ไหมฮะ พรรคเศรษฐกิจไทย ใช่ใช่ค่ะ
แม่ไผ่นี่เขาบอกเราสนับสนุนแบบความหลากหลายทางเพศ สมรสเท่าเทียมปรากฏว่าแม่ เขาเอาออกมาให้ดูเลยว่าอืมอ่า
สอสอคนไหน สนับสนุนหรือไม่สนับสนุน ให้ให้เขาเรียกว่าให้ให้ผ่านร่างหรือไม่ให้ผ่าน
ยกโหวตอะคนโหวตให้ให้ผ่านอะไรอย่างนี้

คือเรื่องเป็นอย่างนี้คุณธรรมนัฐเนี่ยวันนี้อัดคลิปเลยนะอัดคลิปตัดเพาะสี่นาทีลงเฟซบุ๊กนะ
เขาบอกว่าคือมันเริ่มจากที่ว่าเขาไปโพสต์ว่าพักเศรษฐกิจไทยเองสนับสนุนเรื่องของ
แต่ปรากฏมีนักข่าวไปคอมเมนต์ว่าเอ๊ะแต่ว่าเข้าไปดูแล้วเนี่ย
คุณธรรมนัฐไม่ได้เป็นหนึ่งในองค์ประชุมนะคือคุณไม่ได้มา
ไม่ได้มาในวันที่เขาโหวตกันตกลงยังไงกันแน่
แล้วคุณมาบอกประชาชนว่าคุณโหวตให้เขา

นี่แหละครับเป็นธรรมนัฐทำอะไรก็ผิด

น้อยใจแต่เขาบอกเขาขอชี้แจง
อย่าเพิ่งเบี่ยงประเด็นเอาอย่างนี้ก่อน
ผมอะมีจุดยืนพักผมก็มีจุดยืนว่ายังไงก็สนับสนุนเรื่องร่างพรบสมรสเท่าเทียมอยู่แล้ว
แต่วันนั้นน่ะติดธุระ กลับมาโหวตในที่ประชุมไม่ทัน
ตอนที่โหวตให้ผ่านทั้งสี่ร่างมาไม่ทันมันก็เลยไม่มีชื่อเขาอยู่ในองค์ประชุม
แต่ว่าตอนที่จะให้โหวตว่าจะเอาร่างไหนเป็นร่างหลักในการพิจารณา
เพราะว่ามันมีทั้งร่างของก้าวไกลแล้วก็มีร่างของคอรมอก็คือของที่รัฐบาลเสนอใช่ไหมคะ
เขาบอกเขามติของพักเศรษฐกิจไทยและเขาเนี่ยโหวตให้ร่างของก้าวไกลเป็นร่างหลักในการพิจารณา
ให้กลับไปดูใหม่ดีเขาโหวตแล้วเพียงแต่ว่าตอนที่โหวตสี่ร่างมาไม่ทันแค่นั้นเอง
มีเสียงเขาไหม มาเอาแบบสั้นๆฟังฟังแกน้อยอกน้อยใจหน่อย นานๆทีแกจะบ่นน้อยอกคือจริงๆแล้วแกบอกแกสนับสนุน สี่นาทีอะ
ให้สมรสเท่าเทียมเนี่ยผ่าน สนับสนุนจุดยืนสนับสนุนอยู่แล้วเพียงแต่แค่ว่ามาโหวตทั้งสี่ร่างอะ
ไม่ทันเฉยมันก็เลยไม่เห็นขึ้นชื่อว่าเขาโหวตให้แต่จริงๆแล้วอะเขามาทันตอนที่ให้โหวตเลือกว่าจะเอาร่างไหนเป็นร่างหลัก
เขาก็โหวตให้ก้าวไกลไง เหมือนตอนนี้คนมาโฟกัสไงว่าเอ๊ะการที่จะมาโหวตเนี่ยเพื่อแบบเหมือนเรียกคะแนนเสียงหรือเปล่า
ไม่แต่ก็มันจะแบ่งสองอย่างถ้าจะพูดอย่างนั้นบางคนที่โหวตไม่ได้ก็เกี่ยวกับศาสนา
ถ้าสมมุติเป็นสอสอทางใต้ ส่วนใหญ่จะไม่ให้ผ่าน
เขาก็จะไปโหวตของร่างพักประชาธิปัตย์

แต่คราวนี้ถ้าสมมุติเราไปดูหลักเกณฑ์ต่าง
ว่าโอเคละทั้งหมดเนี่ยไอ้ไอ้เมื่อพรบนี้ผ่านเนี่ย
สิ่งหนึ่งผัวเมียมันยังมีลดภาษีกันได้

ผัวฉันเกิดมีรายได้ไปลดภาษียังไม่ได้

ค่ารักษาพยาบาลก็น่าจะได้แล้วถ้ามันผ่านหมดอะไรอย่างเงี้ย
หรือแต่บางสิ่งหนึ่งคือลดหย่อนภาษียังไม่ได้
อ่าเนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดในข้อกฎหมาย
เสียงคุณธรรมนัฐมาไหมคะ อะมาน้ำเว้ยมา
นะ ในการนำเสนอข่าวเนี่ยนะครับบางครั้ง ข่าวมันอาจจะ
บิดเบือนข้อเท็จจริงไปแล้วก็ไปลง นะครับมันเป็นจุดอ่อนไหว
เวลาไปลงแล้วเนี่ยทำให้ พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ
พี่น้องประชาชนที่ติดตามความเคลื่อนไหวของพรรคเศรษฐกิจไทย
สมรสเท่าเทียมวันนี้นะครับ พรรคเศรษฐกิจไทยเรามี นะครับ
แนวทางอย่างไงก็ได้หารือกันว่า เราจะเห็นชอบนะครับ
ทั้งสี่ร่าง คือร่างของ ฉบับของพรรคก้าวไกล
ให้เป็นฉบับร่างหลักนะครับ และฉบับของ พรรคประชาธิปัตย์ทั้งสองฉบับ
แล้วก็ฉบับสุดท้ายคือฉบับของรัฐบาลนะครับซึ่งก็
ทุกคนที่ประชุมก็ ลงคะแนนนะครับ เช่นเดียวกับมติพรรค
ดังนั้นไม่มีประเด็นไหนเลยว่าผมพรรคเศรษฐกิจไทยโดยเป็นหัวหน้าพรรคอยู่แล้ว
ในเพจส่วนตัวผมนะครับ แล้วก็หลักฐานชัดเจนว่า
หลังจากผมกลับมาเนี่ย ผมก็นะครับได้โหวต นี่ไง เอาง่าย
มันไม่คิดที่น้องอธิบายอะมันจะมีสองอันอย่างที่บอกว่ามันจะมีสมรสเท่าเทียม
ถูกต้องไหมคะพรบสมรสเท่าเทียมกับพรบคู่ชีวิตคู่ชีวิต
แล้วยังไงคะ คือจริงแล้วเนี่ยไอ้สมรสเท่าเทียมเนี่ยมันจะมีเช่น
การตั้งคันแทนเธอสมมุติเธออยากมีลูกอีกคนนึง
ไม่ได้สิหนูไม่ได้เป็นตุ๊ดฉัน คุณเป็นตุ๊ดอะไรยังไง
ไม่ได้เป็นตุ๊ดแล้วยังไงสมมุติอะสมมุติจะแต่งงานอย่างเงี้ยค่ะ
อยากมีลูกอ่าก็จะไปผสมเทียมหรือไปใช้เทคโนโลยีอืม
อย่างถ้าสมมุติเป็นสมร่างพรบสมรสเท่าเทียมเนี่ย
ทำได้นะฮะการตั้งครรภ์แทนโดยใช้เทคโนโลยีแ ต่ถ้าเป็นพรบคู่ชีวิต ค่ะ
ทำไม่ได้ ทำไม่ได้หรือ สิทธิขอวีซ่าในฐานะคู่สมรส อืม อ่า
น่าสนใจนะมันก็จะมีคำว่าทำได้ ค่ะ ไม่ใช่ทำได้กับทำไม่ได้
มีทำได้กับอนุโลม ถ้าสมมุติสมรสเท่าเทียมทำได้แต่ถ้ารอเออ อ่า
พรบคู่ชีวิตอนุโลม หรือลดหย่อนภาษี สมรสเท่าเทียม ค่ะ ค่ะ
ทำได้คือสามารถคุณคุณมีเหมือนผู้หญิงผู้ชายเขาแบบ
ลดหย่อนภาษีกันค่าเลี้ยงดูค่าอะไรอย่างนี้นึกออกป่ะ
ถ้าพรบสมรสเท่าเทียมมันทำได้แต่ถ้าเป็นพรบคู่ชีวิตทำไม่ได้

อย่างเช่นการมั่นการมั่น
การมั่นถ้าเป็นพรบสมรสเท่าเทียมทำได้
แต่ถ้าคู่ชีวิตทำไม่ได้
หรือการตั้งคันแทน

ธิประกันสังคมอะไรอย่างเงี้ย ก็สมรสเท่าเทียมก็ตรงตามตัว
คือชายหญิงทำอะไรได้ แอล จี บี ที คิว ก็ทำได้เหมือนกันหมด คู่ชีวิตก็มี ถูก
รายละเอียดเล็กน้อยตามความเชื่อให้มันสอดคล้องส่วนร่างของทาง
รัฐบาลก็จะแยกไปอีกมีดีเทลที่ต่างกันออกไปอีก แต่ตอนนี้สมรสเท่าเทียม
ผ่านแล้วผ่านแล้วค่ะผ่านทุกผ่านทั้งสี่ร่างค่ะอืมแต่ว่าจะใช้ร่างของ
ครมที่เสนอไปเนี่ยเป็นร่างหลักในการพิจารณา แต่ก็ต้องเหลืออีกสอง
สเตจถูกต้องไหมฮะ ทันเนอะรัฐบาลชุดนี้จะทันไหมเนี่ย ใช่ค่ะใช่
ไม่รู้เลยจริงจริงขอให้ทันขอให้ทันแล้วกันใช้คำว่าขอให้ทันแล้วกัน
ขอให้ทัน แต่ที่ไม่ทันอะหวยแอปเป่าตังค์เนี่ย ไม่ต้องแอปเป่าตังค์ค่ะ
งวดที่ผ่านมาเนี่ยคนขายลอตเตอรี่อะอีกหน่อยอาจจะเป็นแค่อดีตเหมือนกันนะ
อืมเขาบอกว่าคนขายลอตเตอรี่อะอาจจะจบที่รุ่นพวกเราแล้วหรือเปล่า
เหมือนครั้งหนึ่งที่เราคิดไม่ออกบอกไม่ถูกว่าร้านหนังสืออะ
ที่อยู่ตามข้างทางมันจะจบลงเมื่อไหร่วันหนึ่งมันยังค่อยจบลงไปได้เลย
ถูกป่ะใช่ร้านขายหนังสือทั่วไปเขาบอกวันนี้สลากดิจิทัลเนี่ย
งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยจะขายผ่านแอปเป๋าตังค์เนี่ย
แปดสิบบาทแน่นอนแล้ว เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งเวลาคนใช้แอปเป๋าตังค์อะ ค่ะ
มีเกินครึ่งครึ่งประเทศแล้วนะ เพราะว่าตอนนั้นช่วงที่มีโครงการคนละครึ่ง
อะไรเอ่ยมันก็ต้องผ่านอันนี้หมด เกินครึ่งฉันเชื่อว่ามีมากกว่าห้าสิบเปอร์เซ็น
แอปเป๋าตังค์อะเพราะตอนนั้นทุกคนโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังค์หมดเลยใช่ค่ะ
เงินที่รัฐบาลแจกทั้งหลายก็คือโอนเข้าแอปเป๋าตังค์หมดเลยแล้ววันเนี้ย งวดใหม่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยขายผ่านเป๋าตังค์แล้วอะแปดสิบบาท คนก็จะไปเลือกนั้นถ้าเลขไม่เด็ดจริงมาเดินขายก็ไม่ไม่มีทางได้ วันนี้นะครับผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดใหม่ไหมล่ะ อืม ค่ะ
คณะกรรมการสลากในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน

แล้วเขาจะนำมาจำนวนงวดไหนขนาดเดียวกัน
งวดแรกเนี่ยพบว่าภาพรวมเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีเลยแหละ
เป็นไปได้ด้วยดีในส่วนของการถูกรางวัลระบบก็จะมีการ
ซึ่งถ้าคุณถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนห้ารางวัลในทุกงวดเนี่ย
โดยผู้ถูกรางวัลจะต้องไปขึ้นรางวัลที่สำนักงานเท่านั้น

แต่เลขตอนนี้คนมันหมดเร็วไงแม่
หมดเร็วก็จริงแต่อาชีพของบางหลายคนมันกำลังจะหายไปนะ

บางคนที่เขาแบบว่าเดือนนึงอะ
เราอาจจะเห็นว่ามันออกสลากกินแบ่งสองวัน

ไม่หรอกคือคือจริงๆอะ คนขายสลากอะ

มันต้องไปถึงมือเขาที่เรียกว่าเขาขายแปดสิบบาทได้จริง

คือตราบใดถ้าเกิดว่าสลากเนี่ยไปถึงมือของผู้ขายเนี่ย
ในราคาแบบแปดสิบบาทไปแล้วอย่างนี้

วันนี้ถ้าสมมุติระบบออนไลน์ทำไมคุณยังตัดพ่อค้าคนกลางได้เลย
พ่อค้าแม่ค้าตาดำทำไมคุณไปตัดระบบพ่อค้าคนกลางให้เขาไม่ได้อะ
ในที่สุดพ่อค้าแม่ค้าไปรับมาเก้าสิบบาทเขาจะมาขายแปดสิบบาทไป

ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำยังไงถ้าเกิดว่าต้องการให้คนเหล่านี้เขามีอาชีพอยู่
มันก็ต้องไปตัดวงจรในตรงนี้ออกเพื่อที่จะให้ถึงมือเขาเนี่ย

ถ้าอยากจะช่วยเขาจริงจริง เออถ้าจะช่วยเขาต้องหาทางให้ทำให้ได้
เพราะบางคนไอ้คนที่ได้โคต้าเยอะมันรวยอยู่แล้ว
แต่เราคิดถึงคนที่ไปตากแดดตามสารเจ้า
ตามวัดวาอารามตามบ้านพญานาคสิ

ปุ๊บมันเหลือเท่าไหร่ก่อนค่ะมัน
จะเหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ถ้าถูกก็ถือว่าคุณดวงดีไปถ้าสมมุติมัน
ฉันพูด ดูวอลเลย์บอลเถอะ เออเอ๊ะคุณคุณ คุณพูด พูด นะ ก็เชียร์ไปด้วยคุณแม่ก็ฟังแต่หนูเข้าใจคือตอนเนี้ย
อย่างคนที่เขาขับปั่นจักรยานมาขายแล้วก็อุดหนุนเขา
ถูก ต้องซื้อ เขาหน่อย แต่บางทีคุณแม่ป้าขอสองใบค่ะ
สองร้อยสี่สิบอย่างเงี้ยแม่ มันก็ไปซื้อ

อย่างน้อยข้าวมื้อเที่ยงเราก็ได้แล้วนะสี่สิบบาท

ป้ารับมาเก้าสิบกว่าบาทแล้วเขาก็ต้องเข้าใจว่า
เรารู้หรอกเราหยุดออนไลน์ไม่ได้หรอกเราหยุดเล่นเฟซบุ๊กไม่ได้
ยังหยุดเล่นอินสตาแกรมไม่ได้เรายังหยุดเล่นไลน์ไม่ได้เลย
วันหนึ่งมันจะต้องเข้ามาแต่คนที่เขาทำมาหากินมาตั้งแต่ต้น

เพื่อคนพิการเราอย่าลืมตรงนั้นสิ
ว่าเราจะให้คนพิการจะให้ทหารผ่านศึกไว้
พี่กำลังดูอีเจี๊ยบเรียบด่วนมันเขียนถึงว่าอะไรพี่อีก

บอกเห็นพี่หนุ่มกัญชัยท้าทายยั่วยวนยั่วเยาว์
ประกาศจังว่าถ้าบังเจี๊ยบไปออกรายการโหนกระแส
จะจ่ายเงินสดสามแสนห้าบวกเต้นระบำไก่โชว์
คนจริงอย่างหนูมีหรือจะยอมวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

แต่เขาเป็นแฟนข่าวของไทยรัฐนิวโชว์นะ

ใช่อีเจี๊ยบเรียบด่วนเนี่ยอืม

พี่หนุ่ม โผล่มา

นึกออกป่ะ

เดินผ่านเข้ามาเนี่ยข้างหลังนี้ก็ได้

เดินผ่านสามพัน เดินผ่านสามพันออกรายการแสน

พันอืมนะโอเค พักยกก่อนนะคะ

อีเจี๊ยบมันแฝงตัวไปมันลงรูปแล้ว

นี่นี่นี่

เธออย่าไปขั้นเขาเลยอ่านข่าวก่อนไหมเธอ

แล้วเธอเป็นใคร แองจี้ชอบเอาเรื่องของดาราไปไปเขียนเนี่ย

หนูรู้ผู้หญิงหนูรู้ว่ามีผู้หญิงคนนึง

แล้วคนนั้นที่เขาเรียกมดดำว่าตุ๊ดตะนอยนี่ป่ะ

ใช่ของพี่เนี่ยโดนชื่อไอ้อ้วนร้อยเมีย

ใช่แต่ของพี่เนี่ยโดนไอ้อ้วนร้อยเมีย
จริงก็ผิดนะไม่ใช่ร้อยนะเกินร้อย เกินไว้ ไว้ แว้งกันเองเหรอวันนี้ เราเนี่ยนะ จริงไม่ใช่ร้อยนะ เราเนี่ยนะ เอา อะกัญชาแม่

วันนี้คนที่เขาแพ้กัญชา
สรุปโดยรวมมันเยอะตั้งแต่กัญชาปลดล็อกปุ๊บมันก็กลายเป็นเมนูอาหาร
ตั้งแต่แบบระดับมิชลีนเลยนะค่ะอาหารไทยระดับแพงแค่ไหนอาหารฝรั่ง
ก๋วยเตี๋ยวส้มตำยำอะไรก็แล้วแต่มียำผักกัญชากัญชาเทมปุระ
แต่เราลืมไปหลายที่ลืมว่าเวลาที่เราเอากัญชาใบกัญชาไปโดนความร้อนเนี่ย
แต่อันนี้อร่อยจริงนะเอากัญชาไปทำเป็นแทนผักขม พิซซ่าใช่ไหมคะ
เออพิซซ่ากัญชา หรอ สมมุติเขาอย่างอย่างเขาใส่ไปแล้วยังไงอะแม่
สมมุติ กัญชาถ้าเอาไปต้ม สมมุติคุณเอาดอกไปต้มมันเมานะ อันนี้ใส่สดไง
เพราะฉะนั้นอย่างที่เขาบอกว่าเวลาจะต้มกัญชาอย่าใช้เกินสามใบสี่ใบ
เพราะเราไม่รู้ว่าใครจะแพ้ไม่แพ้แต่ถามว่าระยะยาวเป็นยังไงเนี่ย
มันยังไม่มีใครตอบได้แต่เนี่ยอย่างเงี้ยเมนูกัญชาเทมปุระอย่างเงี้ย

คุณอย่าไปด้อยฆ่าคุณดูดป้องไว้เถื่อนไม่ได้นะ
ไม่จะมาโอ้ เขาเป็นสายอย่าทำท่า
เขาเป็นสายคลาสสิก เขาคือสายคลาสสิกเออเล่นปี่พระอภัยมณีเนี่ย จริงเหรอ เหรอ ไม่แล้วทำไมต้องถึงเรียกเรียกว่ายำอะ

ก็ยำเขายำอย่างนี้ไง ไม่ใช่ยำเขายำอย่างนี้ก็คือเอาแบบพูดได้เหรอวะ ทำไมไม่เรียกว่าซอย
ที่จริงมันยังไม่สันทนาการ ยำกับบุหรี่ ไม่ก็ยำยำคือยำก็คือแบบ ไม่เออใช่นั่นแหละ

ตัดใบให้เล็กลงแต่เอาไปผสมกัน

อะไรนะบราวนี่หนูไม่เข้าใจ

เมื่อก่อนกัญชามันก็เราไปซื้อกันมาเป็นแห้งถูกต้อง
มันก็จะไปอบใส่แป้งใส่อะไรอย่างนี้
มันก็จะไปอบเป็นคุกกี้กัญชา

มันยังไม่ถูกแต่ถามมีคนทำไหมมีคนทำ
เมื่อมันไปอบในอุณหภูมิความร้อนเมื่อถึงขั้นปุ๊บมันก็จะมีการสกัดน้ำมันออกมา
ด้วยธรรมชาติของมันไอ้น้ำมันตัวเนี้ยถ้ามันได้เป็น ที เอส ซี
มันก็จะเมาอืมแต่ถ้าสมมุติมันได้เป็นซีบีดีอะ
หยอดเท่าไหร่ก็ไม่เมาอย่างฉันเป็นรองโควิดอย่างเงี้ย อะพี่เป็นเหรอคะ
นอนไม่หลับตีสี่คุณเดินรอบบ้านอยู่เลยหยอดจริงจริงตีสี่ฉันจะ
เป็นลองโควิดเลยนะ ฉันอย่างอื่นไม่เป็นเลยฉันเป็นลองโควิดเธอ นอน
คือนอนไม่หลับเหรอคะ นอนไม่หลับตีสี่ตีห้าเดินรอบ
มันหลับ ที เอส ซี เลย แต่ก็ต้องให้หมอสั่งนะ อ๋อนี่คือหยอด ที อ๋อ อืม
อะไรอย่างเงี้ยเนอะ ที่หลังคุณก็ลองหยอดน้ำยาล้างห้องน้ำดูก็ได้

เป็นไปได้ ไม่กัญชาเนี่ย น้ำยาล้างห้องน้ำอะนะ อ๋อ วันนี้ไม่มี หนุ่มไม่กล้าฉันเวลาที่ฉันซื้อหนุ่มฉันซื้อกัญชามา
ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่ไม่ปลดล็อกมดดำก็ลักลอบทำตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว มดดำลักลอบมาตั้งแต่แรกแล้ว ตอนนั้นนะโคตรอยากให้ตำรวจจับเลย แม่ทำแบบนั้นทำไมล่ะ
หนุ่มกรุณาไปดูฉันลงทะเบียนไว้ค่ะ

ว่าให้ใช้กัญชาสำหรับการรักษาโรคใช่ไหมคะ ฉันน่ะเคยเอาแบบ

โอ้อีหนุ่ม

กี่ปีมาแล้วลงทะเบียนก็เพิ่งจะไม่นาน

คุณก็สามสี่ปีอะ เออจริง

พี่อะตั้งครั้งแรกเลยอะ
ครั้งแรกเลยตอนเมื่อก่อนทำรายการดึกอย่างนี้

ลองเอาแบบว่าขวดดำอะที่แบบสกัดดำ

หยอดให้ทั้งสตูดิโอเช้ามาไม่มีคนถ่าย

ป๊อกหมดเลยค่ะโอบีฉันไม่มีเลยค่ะ

แบบว่าแต่อีกอันนึงเมื่อมันสกัดมาแบบ
มันเริ่มได้บางคนแพ้บางคนไม่แพ้จริงนะ

กัญชารักษาไม่ได้คือเสียงที่แหบ

แต่คนบอกว่าหลังจากคุณแม่กลับมารอบนี้

ไม่ใช่ฉันว่าฉันเป็นโควิดตั้งแต่พฤหัสแต่มันตรวจไม่ขึ้น

ฉันเป็นโควิดตั้งแต่นั่งกับพวกเธอนั่นแหละ
อ้าวพี่มด พี่มด

ไม่แต่อยากรู้ว่า แต่ฉันกินไอ้นั่นน่ะเธอ กินอะไร
กินยาแก้ไข้ดักเอาไว้ทีละสี่
เม็ดไง อุ้ยทีละสี่เม็ดเลยเหรอโอเวอร์โดสไหมพี่
คุณกินยาอะไร ทิฟฟี่
ฉันน่ะฉันมั่นใจอะว่าฉันเป็นตั้งแต่วันที่นั่งกับเธออะ
ฉันบอกว่าที่นี่ พี่เจอมดดำอะวันพฤหัส
แล้ววันศุกร์พี่ไม่ได้มา เสาร์อาทิตย์ข้ามไปมดดำ ถูก
วันจันทร์มดดำบอกแองจี้หนุ่มฉันไปไม่ได้แล้วล่ะ
ฉันเป็นโควิดแน่ เลย เออตอนแรกตอน แรกไม่เจอฉันตรวจ สอง ขีด แต่ว่ามัน
ฉันตรวจแล้วไม่เจอฉันตรวจไม่เจอแล้วก็บอกเออ
แองจี้บอกไม่เป็นไรบอกมาก่อน จำได้ป่ะ บอกให้มาก่อนเสร็จปุ๊บ ไอ้ จะให้มาอุ๊บ
มันตรวจไม่ขึ้นเหรอแม่บอกไม่ขึ้นมันขึ้นตอนบ่าย
เขาก็เลยตรวจตอนบ่ายแล้วเจอสองขีด สรุปว่าตอนแรกมันมันจัง
คำว่าจางมันจาง สักพัก คุณได้ลูกสาวนะ
นึงมันขึ้นเลย ตรวจให้ตายไม่เจออย่างที่มดเล็กมันบอกอะมดเมื่อ
มดเลยบอกมดดำเชื่อสิมดดำตรวจให้หมดสองกล่อง ก็ไม่ เจอ โอ้ โห
เพราะมดเล็กเป็นอย่างนั้นมาก่อนไงตรวจเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
นั่งตรวจกันแบบจนจมูกแยงมันไม่ขึ้นแต่ฉันมั่นใจว่าฉันเป็นตั้งแต่พฤหัสเธอ
แต่มันไม่ออกอาการตรวจไม่เจอ แม่อย่าง feel แรกของแม่ที่แบบพอเข้ากัญชาเข้าไปในร่างกายมัน feel
มันรู้สึกยังไงแม่ ตอนแรกไม่ใช่อะไรเลยคือนอนไม่หลับ
เป็นคน hyper เป็นคนสมาธิสั้น ใช่อันนี้เรื่องจริงสมาธิสั้นเรื่องจริง
เชื่อป่ะ พี่เนี่ยนะขนาดไปงานไหว้ครูแบบงานใหญ่มากเลยนะ แล้วครูก็แบบกำลังแบบทำพิธีอะไรเงี้ย
สวดทุกคนเนี่ยนั่งเป็นร้อยคนนะ นั่งเป็นร้อยคนทุกคนก็นั่งแบบไหว้ไหว้อย่างเงี้ย
มีคนเดียวแบบ ยืนแล้วนั่งแล้วก็ชวนคนนู้นพูดคนนี้พูดเป็นบ้าอยู่คนเดียว
พี่หันไปเห็นพี่เฮ้ยนี่องค์ลงหรือเปล่าไม่ใช่นะคือนางแบบนางนั่งเฉยๆไม่ได้
ไม่แต่คนอื่นเขาสงบไงมีมดดำ คนเดียว ก็ ที่หลังก็อย่ามารวมคือที่หลังฉันถึงไม่ไป ไม่แล้ว

นี่ก็สะกิดหนุ่มหนุ่มดูสิหนุ่มหนุ่มดูสิ
ที่หลังไปเวลาไปงานดาราเยอะอย่ามารวมตัวกัน
แล้วมารวมตัวไปนั่งที่อื่นกันบ้างมานั่งรวม
แต่ตอนสวดไม่มีใครเขาพูด
แต่ตัวเองคนเดียวที่นั่งติดเฉยไม่ได้

ฉันก็เลยหยอดอะไรอย่างนี้มันก็ดีขึ้น
ไม่มีทางมันไม่มีทางทำอะไรให้มดดำดีขึ้นหรอก

ไปดูเรื่องราวของเจ้าอาวาสใจเด็ดบ้างนะฮะ

ดำอธิบายเนี่ยรู้เรื่องที่สุดแล้ว อ่าไปวัน

พนักงานสอบสวนที่สพวิหารแดงสระบุรี

ลักเงินในตู้บริจาคภายในวัดโคกระต่าย
หมู่หนึ่งบ้านลำอำเภอวิหารแดงนะฮะ

พระพระทุบ พระทุบพระทุบ

เวียงไปดึงมอไซค์อย่าเอามอไซค์กูไป

พระกระชากหัวพระขยุมหัว
พระดึงพระดึงนี่พระดึงมาแล้วฮะ

นี่ นี่ นี่

กูยอมแล้วพระ สาธุ

พอแล้วเหรอพอแล้วเหรอหลวงพี่
ผมยอมแล้วหลวงพี่ผมยกมือไห้แล้วเห็นไหมผมเจ็บไปหมดแล้ว

หลวงพี่ไม่ยอมไงหลวงพี่หยุมหัวไง

ตีแล้วตีอีกตีไม่ยอมหยุดเห็นไหมล่ะ

ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็ไปจอดเอาไว้
แล้วขึ้นไปขโมยเงินในตู้บริจาคบนสาราชั้นสอง

มอเตอร์ไซคันนี้เตรียมจะหลบหนี

วิ่งจีวอนปิวตามลงมานะครับ
หลังจากนั้นพอมาถึงเนี่ยกระโดดถีบเลยนะฮะ

คนร้ายเนี่ยสุดท้ายวิ่งหนีแบบนี้

ไม่เอาแล้ว เนี่ยนะฮะ คือสุดท้ายทิ้งทั้งหมวกกัน จริงไปขโมยเงิน
น็อกทิ้งทั้งรถมอเตอร์ไซค์ ตำรวจเขาไปเจอเนี่ยนะยังมีกระเป๋า
สะพายแบบผู้หญิงนะฮะมีเสื้อคลุมสีดำตกอยู่ใกล้ๆกับทาง
ไซค์ด้วย แล้วก็ยังไปพบสร้อยคอทองคำสองเส้นเส้นละสองสลึง
เงินสดอีกแปดร้อยบาทตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานหมดนะฮะ
เนี่ยฮะตู้นี้ฮะ โอ้โห ส่วนทางด้านพระชานลงค์นะฮะ
อายุห้าสิบปีนะครับซึ่งเป็นพระเจ้าอาวาสนะฮะ
ที่เป็นพระสายบูเมื่อกี้นี้นะครับก็ได้ยินเสียง
เหมือนกระจกแตกอัตมาเนี่ยก็เดินไปดู
เห็นคนร้ายเนี่ยกำลังเก็บเงินในตู้บริจาคอยู่แล้วก็ใส่กระเป๋า
คนร้ายเห็นอัตมาก็โวยวายนะอัตก็โวยเหมือนกัน
หลังจากนั้นคนร้ายมันวิ่งหนีไงวิ่งหนีจากสาราการประเรียนไป
อัตมาก็วิ่งตามลงไปอย่างกระชั้นชิดขณะที่คนร้ายเนี่ยกำลังคล่อมรถมอเตอร์ไซค์
อาตมากระโดดถีบซะเลยไงกลัวมันจะหนีไปซะก่อน
อัตมาทนไม่ได้นะคนร้ายก็เลยล้มลงไป
หลังจากนั้นมีการเข้าไปฉุดกระชากกันนะฮะอัตมาก็ไปขยุมหัวมัน
คนร้ายคงจะไปขโมยจากที่อื่นมา
อัตมาคาดว่าแบบนั้นนะอืมนี่นะ ท่านก็สู้สิ สู้สิ อ่า สุดมาก
ไม่ยอมไงนี่แหละ อืมนี่นี่นี่เห็นไหมล่ะดึงมอเตอร์ไซค์ไว้
เอาสิเอาสินี่ไงตบซะ อืม ท่านดูมีเป็นมวยไหมคะ
ไม่เป็นมวยหรอกก็ตีเลยล่ะก็ถือไม้มากวาดอยู่พอดีไง

ไม่ไหว แล้ววันนี้เหนื่อยอะ
หนูเหนื่อยมากเลยอะวันนี้น้ำตาไหลแล้วเห็นไหม

ไปกันต่อสวนกระแสของแพงหน่อย
อ่าเขาบอกว่าข้าวแกงถุงละสิบบาทไม่มีอยู่จริงใช่ไหมคะ

มีเหรอมีนี่ค่ะร้านกับข้าวแกงถุงบ้านท่าหลวง
อยู่ที่ตะมนท่าหลวงจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ของคุณผ่องศรีทองประดิษฐ์อายุหกสิบเอ็ดปีเป็นแม่ค้านะคะ
นี่เปิดร้านเนี่ยก็จะมีกับข้าวมีแกงมียำมีผัดอะไรอย่างนี้
ประมาณสี่ห้าอย่างนะคะขายทุกวันสี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
ก็จะเวียนกันไปถุงละสิบบาท
นั่นไงไข่ฟองหนึ่งด้วยดูดิมีมะละ
เนี่ยทั้งหมดนี้คือขายถุงละสิบบาทหมดเลยนะคะ
คุณป้าแกบอกว่าก็มีทั้งขาประจำขาจรแวะเวียนกันมาซื้อเยอะ
แต่ละวันเนี่ยขายได้ประมาณวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ถุงก็จะได้เงิน หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน บาท
ถามว่ากำไรเยอะไหมไม่เยอะหรอกไม่ได้เยอะเลยแต่ว่า
ก็คือเขาก็อยู่ได้นะคะแล้วเขาก็บอกว่าจริงตอนนี้ค่าวัตถุดิบมันก็ขึ้น
แต่เขาไม่อยากปรับราคาขึ้นเพราะก็เห็นใจลูกค้าเลยยังไม่คิดจะปรับราคาขึ้นนะคะ
แต่อีกร้านหนึ่งเขาบอกไม่ไหวแล้วคือร้านขายไก่ย่างค่ะ
เพราะว่าไก่มันแพง ใช่ไหมคะ คือตัวเนื้อไก่ก็แพงอยู่แล้ว ไก่มัน ขึ้นเป็นร้อยหนึ่งแล้วอะ
ไอ้ค่าขนส่งก็แพงเพิ่มอีกแก๊สเอยน้ำมันเอยขนส่งเอยค่ะ
ร้านไก่ย่างริมทางที่จังหวัดนครสวรรค์เขาเลยบอกว่าขอเปลี่ยนราคาไก่ใหม่นะ
คือจะไม่ขายไก่ที่เป็นชิ้นเนื้ออกเนื้อน่องเนื้อปีกไม่ขายแล้ว
แต่ขายเป็นไม้ปิ้งอย่างนี้แทนนะคะ
เขาบอกว่าเป็นไก่ย่างไม้ขนาดเล็กจากแบบเนื้อไก่หลายส่วนมารวมกัน
เพราะเขาไม่สามารถเอาพวกเนื้ออกเนื้ออะไรอย่างนี้มาขายได้จริงเพราะต้นทุนมันสูงมาก
เขาบอกว่าตอนนี้กิโลกรัมหนึ่งอย่างที่พี่มดบอกค่ะก็แบบเป็นร้อยใช่ไหมคะ
เขาก็เลยบอกว่าถ้าเอามาเนี่ยเขาก็ต้องปรับราคาขึ้นเป็นไม้ละสามสิบถึงสี่สิบบาท
แล้วถามว่าเราซื้อไหมก่อนขายไก่เท่าไหร่สิบบาทห้า

ไม้กะแปดบาทสิบบาทถูกต้องไหมต่างจังหวัดตกแปดเก้าบาทตอนนี้ถ้าสมมติเขาจะขายเขาต้องกลายเป็นเท่าไหร่ สามสิบขึ้นใช่
คือตอนนี้เขาบอกว่าขายอยู่ที่ไม้ละยี่สิบห้า
ไม้ละยี่สิบห้าก็ก็ช็อกนิดนึงอยู่แล้วนะคะ
เขาบอกว่าถ้าเขาต้องปรับตามราคาค่าขนส่งที่ขายพวกเนื้ออกเนื้อน่องอะไรอย่างนี้จริงเนี่ย
มันจะขึ้นเป็น สามสิบถึงสี่สิบ ซึ่งเขาก็มองว่าลูกค้าเองก็ไม่ไหวเหมือนกัน
เหมือนฉันชอบกินไก่เนี่ยเนื้อไก่เอามาทำอยู่ตรงตลาด
ตลาดอะไรเขาตรงในในโชคชัยร่วมมิตรอะ มันจะมีตลาดนัดอยู่อะ ค่ะ
ไก่ย่างอย่างนี้อร่อยมาก หายไปสองอาทิตย์แล้วเนี่ย

เพราะไก่มันขึ้นราคาแล้วบอกเขา เขาต้องมาจากต่างจังหวัดแล้วแบบว่ามันขาดทุน ไม่ไหวเนอะ
เห็นใจอะค่ะแต่ก็ยังมีอยู่นะคนคนตรงไหนที่เขาเหมือนเขายังขายราคาเดิมได้

เป็นเหยื่อล่ะ ไม่คิดถึงคนคนทุกคนจะบอกว่าแบบพี่หนุ่มคิดถึงพี่มดเนี่ยไม่ได้เจอแบบหลายวัน ไม่จะคิดถึง คือหลายคนมองว่าคุณแม่เป็นเหยื่อ ไม่เจอนาน
เหรอเออฉันเริ่มสันดารเหมือนเธอขึ้นทุกวันทุกวัน

คือไม่ให้ อยากฟังเรื่องราวฝั่งพี่มดบ้างอะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่มันเป็นคนไม่ดีคนชั่ว

หนูหนังมันจะต้องดูตอนจบเลยลูก

แล้วเมื่อไหร่จะจบเหรอแม่
เราอย่าเพิ่งตอนจบเราจะทันดูมันหรือเปล่า
แต่พวกเราก็อยู่ก็ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่แค่นั้นแหละ
กว่าจะจบแม่ก็พุนไปเยอะอยู่นะ เออ
อีบ้า ไปเบรก เบรกแล้วเหรอ โอเค
ดอร์ Vitamin C Day Cream and Vitamin C Spot Serum

พี่สุถูกหกร้อยแปดสิบสองใบนี่เรื่องจริงหรือเปล่า หกร้อย

ชุดหนึ่งเนี่ยโอ้โหพี่มือสั่นแล้วนะ ไม่ไม่

ไม่แต่พวกนี้เขาเส้นเป็นแสน เออเนี่ยหนูหนู ซื้อเป็นแสนเลยเหรอ
พวกนี้เป็นแสนพี่สุพี่หักมันเป็นบ้าจริงจริงเธอ แต่แปลว่าเขาต้องถูกทุกงวดไหมคะ
ไม่ได้ถูกงวดแต่ด้วยพี่ฮายเป็นคนที่เก่งเวลามันซื้อเนี่ย
มันคนที่ชอบจดนึกออกป่ะเช่นว่างวดนี้เท่าไหร่
งวดนี้เสียเท่าไหร่ได้เท่าไหร่เมื่อปีที่แล้วบอกที่เราบอกประกาศออกข่าว
ชอบไปอ่านข่าวมันอะ สิ้นปีธันวาคมรวมเดือนงวดสุดท้าย
บวกอยู่สองร้อยบาท ก็ยัง ว้าย ได้ได้เสียเสียได้ได้อยู่อย่างเงี้ย
บวกอยู่สองร้อย อ๋อคือนางคือนางเขาเรียกว่าไปไปไปไป
เขาเรียกอะไรนะ ถัวกันใช่ไหม อ่าไปเฉลี่ยกัน ถัวกัน
กำไรสองร้อยบาททั้งปี คือบางงวดอาจจะถูกเยอะแต่เขาซื้อแบบ
แล้วเขาหารกับมีหุ้นส่วนกับเพื่อน ซื้อเป็นแสนเลยเหรอ
นางซื้อทีละสามเออนางมีหุ้นส่วนฉันว่านางไปกับคุณไอสุหรือเปล่า
ไม่รู้ ถ้าพี่สุเขาอีกอีกอันหนึ่งพี่สุเขาก็ซื้อของเขา
ซึ่งเขาก็โชว์ภาพลอตเตอรี่เขาซื้อไว้ตอนนั้นน่ะ

ก็โชว์ภาพลอตเตอรี่ที่ถูกเลขหน้าสองตัวแล้วก็เลขท้ายสองตัวสิบใบรับทรัพย์เป็นเงิน
สองหมื่นแปด เนี่ย ห้าหมื่นกว่า

อันนี้คือเว็บอะไร หงทอง

เลขหน้าสามตัวสี่พันนู่นนี่นั่นเนี่ย

อ๋อถ้าน้อยเธอถ้าสมมุติห้าหมื่นกว่าบาทสำหรับนางน้อย

บางทีนางไปร้องเพลงบนเวทีอะตามต่างจังหวัด
นางเรียกคนขายลอตเตอรี่มาหมดนางเหมาเขาหมดเลย
เลยแล้วนางก็ถูกทุกครั้ง อุ้ยใช่บางทีเขาก็จะมีเลขของเขาใน

สุขของนางนางไม่มีผัวไงนางก็ชอบเล่นหวย
คือนางก็ไม่มีผัวด้วยจริง
อ่าเนอะ อัปเดตหน่อยค่ะ

วันนี้ถ้าสมมุติใครอยู่เชียงใหม่หรือคนมีโอกาสไปเชียงใหม่
เชียงใหม่กลับมาแล้วกาดสวนแก้วก็จะเปิดถึงวันที่สามสิบ
เราเชื่อว่าหลายคนอย่างตัวฉันเองเมื่อก่อนไปเที่ยวเชียงใหม่ชอบไปเที่ยวกาดสวนแก้ว
ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กวัยรุ่นที่เธอถามฉันว่าเคยมีชีวิตวัยรุ่นหรือเปล่าอะ
ฉันก็มีฉันก็ไปเที่ยวเหมือนเด็กฉันก็มีเพื่อนเยอะแยะ
ไปกาดสวนแก้วเมื่อก่อนมันจะมีผับมีบาร์มีอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้มันก็จะเป็นความทรงจำแล้วฮะว่ากาดสวนแก้วที่มันอยู่มายาวนาน
วันนี้ก็จะปิดให้บริการสิ้นเดือนนี้แล้ว
อีกอันนึงมันเป็นกระแส เดี่ยวของพี่ โน้ตเขาจัด่ เดี่ยวคืออะไรลูก ค่ะ ใช คือ
คือตอนนี้มีเดี่ยวสิบสามของพี่โน๊ตอุดมใช่ไหมคะ
คนก็ไปดูกันเยอะเลยแล้วก็เปิดให้ดูคือ
มันมีของที่ระลึกอะส่วนใหญ่เดี่ยวมันก็จะมีของที่ระลึกใช่ไหมคะที่คนก็ชอบ
บางทีเป็นผ้าห่มบ้างอะไรบ้างแต่ล่าสุดเขาบอกว่าของที่ระลึกก็หมดแล้ว
นี่เพิ่งจะวันที่สองหรือสามเองอะค่ะ
คนก็เลยพยายามหาซื้อของที่ระลึกกันแล้วมันก็จะมีคนเอาแบบมาขายอะ
มีเสื้อมีนู่นมีนี่ตอนนี้คนโดนโกงเยอะมาก
คนโดนโกงจากแบบเพจจากอะไรที่มาขายต่อกันอย่างนี้เยอะมาก
เพราะว่าตอนนี้คนโดนหลอกไปเยอะมากแล้วค่ะ
เพราะว่าเหมือนเขาบอกว่าของที่ระลึกเที่ยวนี้มันก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยคนก็อยากได้เยอะเนี่ย
ก็เลยเอามาเตือนกันก่อน อืม ว่าต้องแบบต้องเช็คนะคะตอนนี้คนโดนโกงเยอะมากเพราะว่าคนอยากได้ของเยอะ เออ อืม

ตัดผมตอนแรก คุณไอ้อ้ำไม่ค่อยชอบตัดผมเนอะ ตกใจว่า
ต้องต้องตัดผมเพื่อรับบทในละครเรื่องใหม่เขาบอกว่า
เล่นละครแล้วเหรอ ใช่แล้วเนี่ยพี่อ้ำบอกว่าคิดถึงผมมากรักผมมาก
เพราะว่าตัดสินใจอยู่เป็นเดือนเลยว่าจะตัดดีไหมตอนแรกที่ได้ฟัง หอมผมก่อนตัด
ตอนแรกที่ได้ฟังไม่รู้ว่าพี่อ้ำจะตัดสั้น จริงไม่ได้ตัดสั้นมากอืม
แต่ก็คือตัดความยาวออกไปประมาณนึงเหมือนกันแล้วก็ตัดหน้าม้า นี่ค่ะ
พี่อ้ำบอกว่าจริงทรงใหม่นี้เขาก็ชอบนะแต่แบบหน้าไม้เนี่ยเหมือนยังไม่ชิน
มันก็แบบปัดไปปัดมาแบบบังหน้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อคือนางจะเล่นละครทีนึงก็ต้องเปลี่ยนลุคอะใช่ไหมล่ะ
ใช่เหมือนลุคเนี้ยเป็นลุคของแบบบทที่เขาได้รับในละครเรื่องใหม่ก็เลยต้องตัดอืม
เขาบอกคิดอยู่เป็นเดือนเลยว่าจะตัดไม่ตัดดีเพราะรักผมมากชอบผมปกติทรงของเขาที่เขาไว้ปล่อยยาวตรงๆมากอะไรเงี้ย
เนี่ยค่ะ before ทางซ้าย after ทางขวา ต่างกันไงอ๋อเปิด เหมือนอ๋อหน้าม้าเหรอ
หน้าม้าแล้วก็สไลด์สไลด์หน่อย ก็มีความเกาหลีเบาๆไหมคะ
ก็เด็กลงอะ อืมหน้าม้าไง เออหน้าม้าแต่เราหน้าเด็ก อืม
แม่ก็ตัดบ้างสิ พี่มดเคยเปลี่ยนทรงผมไหม เปลี่ยนแล้วไง
เปลี่ยนทัวร์ลง เขาไม่ได้ไว้ทรงนี้ เปลี่ยนทัวร์ลงเธอ เปลี่ยน จริงเหรอ
เมื่อก่อนนางไม่ได้ไว้ทรง นี้ เขาเป็นทรงอื่นนะเป็นทรงแบบ เป็น ทรงไหนคะ
ทรงหรือเปล่า ทรงที่พี่หนุ่มให้ดูเมื่อวาน ไม่ใช่ ในชีวิตฉันอยู่วงการมายี่สิบปีอะ
ฉันมีช่างทำผมที่แบบตั้งแต่ทำรายการทุกวันรายการทุกวันนะอืม
ทำมาประมาณสักสิบห้าปีที่ทุกวันนะ ตายไปแล้วหนึ่งเนาะช่างผม ค่ะ ว้าย
ก็เหลืออีกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอยู่ช่างผมอยู่แค่ที่อยู่ด้วย
อีกหนึ่งก็อีกหนึ่งก็กำลังจะติดผู้ไปแล้วเอออีกคนนึงก็ได้กับเลขาผู้ช่วย
แต่เมื่อก่อนมดดำไม่ได้ไว้ทรงนี้นะ เมื่อก่อนกอเลียทำก็อย่างเงี้ยแหละ
เป็นเป็นทิ่มลงไหมคะหรือแบบแตะข้าง เสยขึ้น จะเป็น
เมื่อก่อนมันเป็นแบบลากไส้เหรอ แต่ ลากไส้ยังไม่รู้ว่าด้วยแล้ว แต่ผม ผมข้างหน้าก็ไม่ใช่แบบนี้ไอ้ตอนล้วงแล้วตับแตกก็ไม่ใช่ทรงนี้นะ
ตอนตีท้ายครัวแรกแรกก็ไม่ได้ทรงนี้ อ๋อสองคนอีต้นผีก็ตายไปแล้วเธอ
เอ้า ใช่ฉันมีต้นผี อ๋อตายหมดแล้วเธอ ช่างผมพี่เหรอคะ
ทั้งผมสองคนตายหมดเลยกอเลียคนหนึ่งแล้วมีต้นคนหนึ่ง
จริงตายหมดแล้ว เออ เอาแล้วอย่างใครจะกล้าเป็นช่างผมไหมพี่ นี่ไง
เนี่ยอาจารย์กล้องก็ใกล้ตายแล้ว เร็วนี้คงไปแล้ว
ทำงานทั้งวันทั้งคืนอะ คือเขาเหนื่อยใช่ไหมอะ เออเออ โอเค
โอ้หวานหนุ่มพูดแล้วนะ บางทีเราไปใช้งานเขาทั้งวันทั้งวันทั้งคืนจริงๆเนาะ ใช่ไหม
ผอมนะไม่เจอ นางผอม นางผอมนางผอมแบบ พี่เอเธอ

ผอมแบบผอม ใช่ มีประโยคคำถามใช่ไหมคะ อุ้ยนี่ เพรียว เอวบางเลยอะ
เหมือนปุ๊กโกะปุ๊กโกะไปถลกหนังหน้าท้องอย่างเงี้ย ไม่ตัดปุ๊กโกะมันตัดทิ้งเลยนะ เหรอคะ
เมื่อก่อนตอนที่พี่เอเป็นผู้จัดการพี่ป๋อ นางเอาลงมาลงไอจีอยู่อะดูสิ
แต่นางบอกแอปพลิเคชันนางยังต้องใช้อยู่เพราะแอปพลิเคชันคือเพื่อนของนาง

ไหนวะอ๋อพี่เออยู่ด้านหลังนั่นพี่ป๋อณัฐวุฒิ
อ๋อนั่นคือพี่เอเหรอคะ ซูมซูม
ซูมซูม นั่นเอสุภาชัย เห็นคนหน้าดำดำฟันขาวๆข้างหลังพี่ป๋อไหมคะนางบอกเนี่ย
ดูดิ อืมมองไม่เห็นเลย

มันเป็นคนที่แบบชอบแจกเงินอะไรอย่างเงี้ย

พี่เอเป็นผู้ให้ไม่แปลกที่วันนี้พี่เอมจะรวย
เป็นผู้ให้เวลาใครลำบงลำบากไปหามันได้หมดอะ
สุดท้ายแม่ก็ไม่น่าพลาด อะไรกัน

แต่หนุ่มเป็นตัวอย่างที่ชั่วสำหรับฉันไงเธอ
แล้วฉันก็รู้สึกผิดไงว่าฉันไม่ให้คิวเขา

พี่ไปไม่ได้พี่ติดงานทั้งวันเลย

โอเคกลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์สวัสดีฮะ เลวชั่ว

กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา